ตอนนี้ก็เกือบหกสิบวัน
กว่าวันเกือบหกสิบวันสองเดือนนะครับคดีของน้องชมพู่
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกนะฮะ
เราก็รอความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจอยู่ทุกวันนะครับ
แต่ว่าประเด็นล่าสุดเนี่ยก็คือคุณแม่น้องชมพู่นะฮะ
บอกว่าสงสัยลุงพลซึ่งคือลุงเขยนะครับ
วันนี้ลุงพลเองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้ไปจำลองเหตุการณ์วันที่หลานสาวหายตัว

ไปกับคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
หลังจากที่คุณแม่น้องชมพู่ก็สงสัยว่า
เอ๊ะทำไมลุงพล ให้สัมภาษณ์แต่ละครั้ง
หรือว่าให้ข้อมูลกับตำรวจแต่ละครั้ง
พฤษภาคมเนี่ยบอกเวลาไม่ตรงกันเลย
ลุงพลก็เคยพยายามออกมาบอกแล้วว่า
จำเวลาแบบเป๊ะไม่ได้หรอก
เพราะว่าไม่ได้มานั่งคอยมองดูนาฬิกา

บอกเวลามาก็บอกไปเท่าที่จำได้
มันก็เลยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันไปบ้าง

แต่ว่าคุณแม่น้องชมพู่บอกว่ามันมีช่องว่างอยู่
ประมาณสักสามสิบกว่าสี่สิบนาทีได้เนี่ยนะ
วันนี้ลุงพลครับนายชัยพลวิพานะครับ
พาเราไปจำลองเหตุการณ์นะครับสิบเอ็ดพฤษภาคม

จำลองเหตุการณ์อย่างละเอียดเลยลุงพลบอกว่าเริ่มจากอาบน้ำก่อน
อาบน้ำที่บ้านหลังไปกรีดยางมา
จากนั้นขับรถกระบะไปรับพระครูบารัฐที่วัดถ้ำภูผาแอก
เพื่อจะไปส่งที่อำเภอหนองสูง
เพราะว่ารับปากกันไว้ว่าจะรับพระไปส่งวัด
ก็ได้บ่นน้อยใจพระบุญมาวัดถ้ำภูผาแอกด้วยนะฮะ
ที่ไปพูดให้การกับตำรวจแบบนั้นโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ไปหาที่ไม่ตรงกัน
ทำให้รู้สึกแย่แล้วก็เสียความรู้สึกมากนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะบรรยากาศในช่วงที่ลุงพลเขาขับรถจำลองเหตุการณ์ให้กับคุณติดูเนี่ย
ก็ประมาณนี้วันนั้นอะ มีจอดวงจอดแวะอะไรไหมครับผม ไม่ได้แวะอะไรไม่ได้แวะ ครับที่ยี่สิบถึงสามสิบ ครับก็ประมาณนี้ผมไปถ้าถ้าผมผ่านบ้านเนี่ย ผมก็จะใช้ความเร็วแบบนี้
เดินลงมา เพื่อจะเดินมาหา
หาอาจารย์พระอาจารย์บุญมา ผมก็เดินลงมานี่ ครับ
อันนั้นก็จะลงมาแล้วลักษณะนี้แหละก็ ผมเชื่อว่านะพระอาจารย์ท่านน่ะ
ถ้าท่านจำไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่าวันไหนยังไง
ใครเป็นคนบอกแกเรื่องชมพู่หายน่ะ
ท่านไม่มั่นใจท่านก็ไม่น่าจะไปให้การขนาดอย่างนั้น
ไปมั่นใจจนผมมาแย่ ผมบอกเลยผมแย่มาก
รู้สึกสำหรับความรู้สึกผมนะแย่มากอาจารย์ไม่น่าจะไป
วันนี้จำลองเหตุการณ์อย่างละเอียดยิบ
เดี๋ยวท่านจะอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมละเอียดยิบทำไมมีแค่นี้เหรอ
มีแบบละเอียดยิบจริงฮะเดี๋ยวหลังสองทุ่ม

เดี๋ยวไล่เป็นไทม์ไลน์เป็นเวลาให้แบบชัดเป๊ะเลย
แต่วันนี้ที่จำลองเหตุการณ์กันไปเนี่ย
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพอเสร็จสิ้นแล้ว
ลุงพลบอกกับเราว่าให้ฟังหน่อยหนึ่งก่อนกันแล้วกัน
นะลุงพลบอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นนะตอนนี้
เพราะได้พูดได้ระบายในสิ่งที่อัดอั้นมานาน
หลังจากแม่น้องชมพู่ออกมาพูดว่าสงสัยในตัวเขา
ว่าเป็นคนอุ้มน้องชมพู่ไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
อยากให้แม่น้องชมพู่ออกมาพูดผ่านสื่อมวลชนต่อหน้าเขาด้วยว่า
ทำไมถึงตั้งข้อสงสัยว่าเขาเป็นคนฆ่าน้องชมพู่
แล้วประเด็นความขัดแย้งในครอบครัวเนี่ย

อยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ลุงพลบอกว่าหากแม่น้องชมพู่ไม่พูดเนี่ยนะ
คนที่ต้องสงสัยคงไม่ใช่ลุงพล
นี่ฮะติก็เลยถามว่าแล้วใคร
ลุงพลก็ไม่บอกฮะอมยิ้มอย่างเดียวบอกพูดไม่ได้
หากพูดออกไปเดี๋ยวจะไปพาดพิงบุคคลอื่น
เดี๋ยวจะถูกฟ้องหมินประมาทได้
ก็อยากจะให้ทางแม่ชมพู่นะ มาพูดผ่านสื่อมวลชน
ถ้าพ่อแม่ชมพู่พร้อมที่จะเปิดใจ

เพื่อที่จะให้สังคมที่เขากำลังติดตามอยู่ว่า
ที่แม่ชมพู่เขามาสงสัยลุงเนี่ยมันคือประเด็นอะไร

อยากให้เขามาเปิดเผยเรื่องประเด็นความขัดแย้งของคนในครอบครัว

คนที่น่าจะสงสัยที่สุดไม่น่าจะใช่ผม

ก็ผมก็ไม่น่าจะเอ่ยนะ
ถ้าเกินการเอ่ยบางทีมันก็เอ่ยไปมันก็เหมือนกับเราไปพาดพิง
เดี๋ยวหลังสองทุ่มเดี๋ยวมาฟังลุงพลแบบเต็มอีกทีนึง
ค่ะแต่อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังการสัมภาษณ์ในรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเมื่อช่วงเย็นนะคะ
เพราะว่าวันนี้คุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่มาออกรายการถามตรงนะคะครับนี่ค่ะ
คือคุณจอมขวัญเนี่ยก็ถามในลักษณะที่ว่าคือประเด็นนี้ลุงพลเองน้ำตาคลอเลยนะป้าแตนภรรยา
ลุงพลที่เป็นพี่สาวแท้ๆของแม่น้องชมพู่น้ำตาไหลเลยนะ ที่แม่ออกมาบอกว่าสงสัยลุงพลน่ะ ดังนั้นผ่านรายการของคุณจอมขวัญเนี่ยแม่อยากจะบอกอะไรป้าแตนอยากจะบอกอะไรลุงพลบ้าง ครับอ่า พระอาจารย์ท่านเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยอันเนี้ย ลุงพลเหรอแม่แค่อยากให้พี่ลุงพลน่ะพิสูจน์ตัวเอง แม่แค่สงสัยไม่ได้ปักปำและลุงพลยังไม่ได้มีคดีอะไร

รวมทั้งชาวบ้านทุกคนโดนสอบเหมือนกัน
ถ้าลุงพลตอบตรงตั้งแต่แรก

แม่ก็รู้สึกผิดไหมที่ออกมาเปิดลงคน
ซึ่งลุงพลเนี่ยก็เป็น
รู้สึกผิดเหมือนกันค่ะแต่มันต้องทำ
เพราะว่าถ้าตำรวจถ้าเรื่องมันเงียบแล้วตำรวจกลับแม่จะอยู่ยังไง
อยู่โดยที่ว่าเราสงสัยลุงพลตลอดเวลาเหรอ
ท่านผู้ชมครับที่คุณจอมขวัญได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
เชื่อว่าท่านก็คงได้ฟังกันมานะฮะแต่มันก็ยังมีประเด็นนะครับ
หรือว่าสิ่งต่างที่เราอยากจะถามเพิ่มเติมอีก
โดยเฉพาะสิ่งที่คุณแม่น้องชมพู่พูดไว้ในรายการ
ถามตรงกับคุณจอมขวัญนะฮะ
เนี่ยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่

คุณพ่ออนามัยคุณแม่สาวิตรีวงศรีชานะครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจเรื่องของลูกสาวนะฮะ
เวลาผ่านมาหกสิบวันเดี๋ยวคงได้คุยกันเพิ่มเติม

แต่คุณพ่อคุณแม่ที่ได้คุยกันกับคุณจอมขวัญเนี่ย
ผมได้ยินบอกว่า ประเด็นที่สงสัยลุงพลเนี่ย
มันมีเรื่องของการดูแลหลานดูแลน้องชมพู่อย่างนี้เหรอ
ก็มีค่ะแต่ว่า ลุงพลน่ะคือ ก็ไม่เชิงว่าดูแลหลานนะ ก็แบบว่า
อย่างจะไปตลาดหรือไปเที่ยวไปไหนไหนก็จะเคยมาชวนค่ะชวนแล้วก็ให้ใบไป
แล้วก็กลับมาอยู่ที่เรา อืม อืมแล้วมันผิดสังเกตตรงไหนคะ
คือน้องจะติดลุงมากค่ะอืมแล้วก็มีแบบว่าอย่างกลางวันถ้าเกิดว่า
เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านป้าแตนก็จะมารับน้องไปเล่นที่บ้าน
บางทีก็มีนอนกลางวันด้วย ครับ อยู่ที่บ้านป้าแตนประมาณหลายชั่วโมงก็มีค่ะ
ค่ะ แล้วน้องจะติดป้ากับลุงมาก แล้วด้วยความเป็นแม่นะคะ ลุงเป็นลุงเขย
แม่ก็ไม่อยากจะให้น้องอะติดลุงมากเกินไปถ้าเกิดติดไปจนโตล่ะ อืม
และแม่ดูเหมือนว่าน้องติดลุงเหลือเกิน ก็เลย ดึงลูกถอยถอยออกมาหน่อย
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องที่แบบว่าไม่คาดคิดอะอืม
คือมองว่าตรงนี้อาจจะทำให้ลุงพล รู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างนี้หรือว่ายังไง
หรือว่าตัวเราเองไม่สบายใจเอง อืม ตัวเราเองไม่สบายใจค่ะ
ถ้าลูกติดลุงมากมากติดแบบว่า เอาเป็นว่าคนที่ไม่ใช่ครอบครัวเราอะ
ที่ไม่ใช่ครอบครัวลูกแม่ก็ไม่อยากให้ติดมาก
เพราะว่าถ้าน้องโตไปน้องเป็นผู้หญิงนะและลูกลุงพลสองคนก็เป็นผู้ชาย
ครับแล้วก็ไม่อยากให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ
เราก็ต้องกันไว้ก่อน ค่ะคุณพ่อคะ ในรายการถามตรงตรงกับคุณจอมขวัญเนี่ย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบอกไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณพ่อพูดเลยอะ
คุณพ่อสงสัยลุงพลเหมือนที่คุณแม่สงสัยไหมคะ ค่ะ ก็สงสัยอยู่ครับ
สงสัยเพราะคุณแม่สงสัยหรือพ่อสงสัยเอง ก็พ่อสงสัยเอง ค่ะ
พ่อสงสัยเพราะอะไร เพราะเราดู ดูในข่าว แล้วก็
ให้ให้สัมภาษณ์แบบ ไม่ ไม่อะไร ไม่ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน ครับ
คุณพ่อคุณแม่เอาตรงนะคือท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า
ตอบกันตรงนี้ไม่ทันนะหลังสองทุ่มเนี่ย
พ่อคุณแม่น้องชมพู่ยังอยู่กับเรานะท่านกลับมาดูต่อ
แต่ทีเนี้ยมีคนที่เขาตั้งข้อสงสัยกลับมาเหมือนกันอ่า
เราจัดรายการทุกวันมีคนดูเฟซบุ๊กไลฟ์นะทางไลน์ก็แล้วแต่

ช่วงเวลาหายไปมากกว่าลุงพลอีกคุณแม่มีลักษณะแบบนู้นแบบนี้เนี่ย
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงคงต้องคงต้องขอคุยกันต่อนะ

ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เราเกาะติดเรื่องคดีของน้องชมพู่นะครับ
ตอนนี้เกือบสองเดือนนะครับความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
ตำรวจก็ยังทำงานอยู่นะแต่ยังไม่ได้สรุปผลออกมาว่าเป็นแบบไหนยังไง
ล่าสุดที่ทราบข่าวก็คือคืบหน้าไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สักสองสัปดาห์แล้ว ใช่

ส่วนประเด็นในขณะนี้ก็คือว่าคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยพุ่งปมสงสัยไปที่ลุงพล
ค่ะ ลุงพลซึ่งคือลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
นี่นะฮะวันนี้ก็มาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
และในขณะนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ยังอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันยาวเลยหลายประเด็นที่จะต้องคุยกันอะ

อยากให้เราสองคนถามอะไรคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่จะตอบไม่ตอบตอบมากตอบน้อยอย่างไรว่ากันอีกทีนึง
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่เลี่ยงกันไปนะครับเอาตรงนี้ก่อน
คือเราได้คลิปเสียงมาคลิปนึงนะซึ่งคุณแม่น้องชมพู่ก็ให้เราฟังนี่แหละ
ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับทั้งปัญหาทั้งคำถามก็คือว่า
ถ้าคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่จะสงสัยไปที่ตัวลุงพลเนี่ยลุงพลที่เป็นลุงเขยน้องชมพู่เนี่ย
แล้วมันจะมีมูลเหตุอะไรที่ลุงพลจะต้องไปทำกับน้องชมพู่
หรือที่ลุงพลก็พยายามถามกลับไปยังคุณแม่น้องชมพู่อย่างเมื่อสักครู่นี้
ช่วงไทยรัฐนิวโชว์ก่อนที่จะถึงสองทุ่มเนี่ยที่ลุงพลถามว่า
ลองถามคุณแม่น้องชมพู่ซิตอบคำถามหน่อยปัญหาในครอบครัวเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ
แต่ถ้าจะมีปัญหาในครอบครัวจริงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วมันจะไปลงที่เด็กยังไง
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เมื่อวานป้าแตนป้าแตนภรรยาของลุงพลเนี่ย
ได้ออกมาบอกว่าป้าแตนกับแม่น้องชมพู่เนี่ยเคยคุยกันบอกว่าเรามีกันแค่สองคนนะ
แล้วป้าแตนก็บอกว่าเนี่ยเป็นคำพูดที่แม่น้องชมพู่เนี่ยบอกกับป้าแตนที่เป็นพี่สาว
ตอนนั้นแม่น้องชมพู่ทะเลาะกับพี่น้องคนอื่นในครอบครัว วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ถามเรื่องนี้นะเรื่องที่ป้าแตนเนี่ยบอกว่าแม่น้องชมพู่เคยบอกว่าเรามีกันแค่สองคนเนี่ยจริงไหม
เหตุการณ์มันเป็นยังไง แม่น้องชมพู่บอกว่า ยืนยันว่าพูดกับป้าแตนเนี่ยจริง
ว่าเรามีกันแค่สองคนเพราะตอนนั้นทั้งสองคนถูกตาชาญนะก็คือคุณพ่อเนี่ย
ไล่ออกจากบ้าน แต่ไม่ใช่เรื่องที่ แม่ไปทะเลาะกับพี่น้องคนอื่นแต่เป็นเรื่องที่ลุงพลสามีป้าแตน
ทะเลาะกันเรื่องธุรกิจฟาร์มหนูกับฟาร์มด้วงนะแล้วลุงพลเนี่ยอยากซื้อเครื่องสับมะพร้าวอีกเครื่องหนึ่ง
มาไว้ใช้ในการเลี้ยงด้วงนะฮะ ซึ่งขณะนั้นน้องชายก็คือกระแตมีเครื่องสับมะพร้าวอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ซึ่งใช้ด้วยกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันนะ แต่ลุงพลไม่ยอมแล้วก็ยังพยายามดึงดัน
ให้คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยช่วยติดต่อซื้อเครื่องสับมะพร้าวให้
คุณแม่น้องชมพู่ยืนยันว่าป้าแตนเนี่ยพูดผิดนะที่บอกว่าแม่เนี่ยทะเลาะกับพี่น้อง
เพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นลุงพลกับกระแตนะที่ทะเลาะกัน
ซึ่งตอนนั้นตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำเพราะว่าพาสามีไปหาหมอที่สกลนครนะฮะข้าง
ข้างที่คุณระวีการคุยด้วยเนี่ยคือป้าแตนอีกฝั่งหนึ่งของจอภาพนี่คือคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าวันนั้นเนี่ยพาสามีไปหาหมอที่สกลนครแล้วกลับมาเนี่ยแล้วก็มารู้ว่าลุงพลสั่งเครื่องสับมะพร้าว
ซึ่งก็ไม่รู้จะสั่งมาทำไมเพราะที่บ้านก็มีกระแตที่เป็นน้องชายที่มีอยู่แล้วทำไมไม่ใช้ด้วยกัน
แล้วก็ไปคิดว่าแม่น้องชมพู่เนี่ย ช่วยลุงพลสั่ง ร่วมมือกับลุงพล ก็เลยไล่ทั้งป้าแตนกับตัวแม่เนี่ยออกจากบ้าน
ทำให้ตัวแม่เนี่ยต้องคุยกับป้าแตนแบบนั้นนะว่าเออเหลือกันแค่สองคนนะเพราะคุณพ่อเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ไล่ออกจากบ้านนะครับ
แม่น้องชมพู่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับพี่น้องคนอื่นนะครับ
โดยแม่น้องชมพู่เนี่ยยังได้เปิดคลิปเสียงคลิปหนึ่งให้ฟังนะเป็นการยืนยันชัดเจนว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องซื้อเครื่องสับมะพร้าวทั้งทั้งที่ที่บ้านมีอยู่แล้ว
แล้วก็ทำให้คุณตาชาญก็คือคุณพ่อเนี่ยเข้าใจผิดไล่แม่น้องชมพู่ไล่ป้าแตนเมียลุงพลออกจากบ้านเนี่ยความจริงแล้วไม่เกี่ยวกับแม่เลยเป็นเรื่องของลุงพลกับกระแตน้องชายเท่านั้น ไม่เชื่อฟังเสียงนะ
เพราะว่าแม่เนี่ยบอกว่าแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับญาติพี่น้องคนไหนเลย
ซับหญ้าน่ะมา ผมสั่งมาเนี่ย เพื่อที่จะมาทำในงานในกลุ่ม เงินมาจากไสครับ นั่นของผมเองครับ เพราะว่าเขาจะแชร์กันออก

แล้วเรื่องเรื่องทั้งเบิดเนี่ยสามสิบคนเนี่ยมีคนเขารับรู้นำ

สร้างเครื่องมันไม่เกี่ยวครับสร้างเครื่องนี่มันเป็นแนวคิดของคนที่จะทำเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน

ว่าต่อ ไม่จำเป็นต้องถึงสามสิบได้มาห้าคนแหละครับ ผมถึงกล้าสั่งเครื่อง เพราะผมอะเอ้ย โอ้ย
จริงนะพี่เคย เอาที่จริงนะถ้ามีสมาชิกสามสิบคนเนี่ยครับ สามสิบคนจะรวม
มันต้องเกินกึ่งหนึ่งสะก้อน แล้วใจจะใจร้อนไปสั่งเครื่องมันบ่เกินครับบ่เกิน

เรามีกันสองคนนะแม่พูดจริงแม่พูดกับป้าแตน
แต่นั่นไม่ใช่ว่าแม่ผิดใจกับน้องนะ

ผิดใจกับณแตเรื่องฟาร์มหนูฟาร์มด้วง
ที่แบบว่า ซื้อเครื่อง เครื่องอะไรเครื่องสับมะพร้าวมาคนละเครื่อง
แล้วตาบอกว่ามันมีอยู่แล้วเครื่องนึงทำไมเราต้องซื้ออีก
แม่คิดว่าตาน่ะคงเข้าใจว่า แม่ร่วมมือกับลุงพล
เรื่องสั่งเครื่องสับมะพร้าวมาเพื่อที่จะทำกิจการแข่งกับน้องชาย
คลิปนี้จะยืนยันว่า แม่ไม่ได้มีปัญหากับน้อง
แต่เป็นลุงพลกับณแตที่มีปัญหากัน
แล้วตาน่ะมาเข้าใจแม่ผิดว่าแม่น่ะไปร่วมมือกับลุงพล
ก็เป็นเรื่องราวในครอบครัวที่คุณแม่ยืนยันให้คลิปเสียงเรามาเปิดให้ฟังได้นะครับ
เพื่อที่จะยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับลุงพลหรือว่าญาติพี่น้องคนไหน
แต่ว่าเป็นเรื่องของลุงพลกับกระแต
ซึ่งมันจะพันอะไรมายังไงเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่อะไรพวกนี้เนี่ย

ต้องย้ำอีกทีว่าตอนนี้คุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่นั่งอยู่ในรายการกับเรานะคะ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีโอกาสถามคุณแม่ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าทำไมคุณแม่ถึงออกมาพูดว่าสงสัยในตัวลุงพล
คือหนึ่งในประเด็นสำคัญที่คุณแม่บอกว่าสงสัยก็คือเรื่องของห่วงเวลาในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ลุงพลตอบคำถามสื่อมวลชนแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ตรงกันมันมีช่วงเวลาที่คลาดเคลื่อนกันอยู่
รวมถึงช่วงเวลาที่มันมีช่องว่างอยู่ประมาณสามสิบนาทีกว่าเกือบสี่สิบห้านาทีเนี่ยค่ะคุณแม่ของน้องชมพู่ถามว่าทำไมระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยมันนานจังเลย
สงสัยในเรื่องของห่วงเวลาตรงนี้แหละ ติยังอยู่กับลุงพลนะคะอยู่กับลุงพลมาหลายวันแล้ววันนี้ก็เลยไปถามย้ำอีกทีว่าคุณแม่ของน้องชมพู่เขาติดใจในเรื่องของช่วงเวลา
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปลุงพลเลยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวบอกแบบเป๊ะทุกช่วงทุกตอนว่าวันนั้นกี่โมงทำอะไรบ้าง
ต่อมานะคะเก้านาฬิกาสามสิบนาที ลุงพลอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวไปรับพระที่วัดป่าภูผาแอก
ขณะนั้นมีชาวบ้านมาแจ้งว่าน้องชมพู่หายตัวไป
เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีลุงพล ขับรถไปรับพระบุญมาที่วัดป่าภูผาแอก
ลุงพลขับรถถึงวัดประมาณสิบนาฬิกานิดๆนี่นะคะซึ่งพระก็ยืนยันว่าลุงพลไปรับท่านในช่วงเวลาดังกล่าวจริงๆ
คุณแม่อยู่กับเราในรายการคุณแม่ฟังไปด้วยนะคะคุณแม่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะถามคุณแม่อีกทีว่าวันนี้ที่ลุงพลออกมาย้ำล่าสุดเนี่ยแม่ยังสงสัยไหมหรือมันคลายความสงสัยไปได้บ้างไหมนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวเลยให้ลุงพลบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันลุงพลจำลองเหตุการณ์เลย
เอาแบบละเอียดเลยคือเอาจากอาบน้ำเลยอะให้เริ่มตั้งแต่อาบน้ำเลยนะคะ
เริ่มตั้งแต่อาบน้ำที่บ้านหลังไปกรีดยางจากนั้นขับรถไปรับพระไปส่งที่อำเภอหนองสูงจำลองเหตุการณ์ไปด้วยนะคะ
เราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนในการจำลองเหตุการณ์ค่ะ

มีจอดวงจอดแวะอะไรไหมครับผม ไม่ได้แวะไม่ได้แวะ ครับที่ยี่สิบถึงสามสิบ ครับ ก็เลยมาจอดตรงเนี้ย ก็ถามตะโกนถาม ป้าศักดิ์ เมียผู้ใหญ่อยู่นั่นน่ะนะ อยู่นั่นแหละ วันนั้นผม อ่าครับผม ครับ ครับ
มาว่า มีป้าแยงด้วยป้ายุน่ะซึ่งภายหลัง
ผมเชื่อว่านะพระอาจารย์ท่านน่ะ
ถ้าท่านจำไม่ได้นะจำไม่ได้ว่าวันไหนยังไง
ใครเป็นคนบอกแกเรื่องชมพู่หายน่ะ
ท่านไม่มั่นใจท่านก็ไม่น่าจะไปให้การขนาดอย่างนั้น
มั่นใจจนผมมาแย่ผมบอกเลยผมแย่มาก
รู้สึกสำหรับความรู้สึกผมนะแย่มากอาจารย์ไม่น่าจะไป
เดินลงมา เพื่อจะเดินมาหา
หาอาจารย์พระอาจารย์บุญมา ผมก็เดินลงมานี่ ครับ
ก็มาถามก็เห็นแล้วพระอาจารย์อยู่นั่นน่ะ
พระอาจารย์บุญมานั่นน่ะ ก็เห็นพอดีเห็นยายทอง
ยายทองกับป้าดอน ครับเห็นสองคนอะยืนอยู่กับพระอาจารย์เนี่ย ป้าดอน
กำลังทำความสะอาดอยู่ พอผมมาปุ๊บ
ผมก็มาหาพระอาจารย์มันก็มาก็ มาตรการครับอาจารย์

วันนี้อาจารย์ไม่ไปส่งครูบารัตกับผมแล้วครับ

พระอาจารย์ก็ เฮ้ยบอกได้ไปแล้วอาจารย์มีธุระอะไรแกก็ว่า
คุยกันสนทนากันนะสนทนากันว่า ทำอะไรนู่นนี่นั่น
พอดีอาจารย์ก็พูดถึงประเด็นสายไฟฟ้าไงว่า
สายไฟฟ้าที่เราผมเหยียบเข้ามานะวันที่สิบต้นยางนามันหักทับนะ
อาจารย์ไม่ได้ไปแล้วอาจารย์มีเนี่ยจะทำจะซ่อมไฟอีกอะไรอะไรก็หลายอย่างครับว่า
ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าผมไม่ติดไปส่งครูบารัฐเนี่ย
ถ้าอาจารย์จะซ่อมสายไฟน่ะผมก็อยู่อยู่ช่วยอาจารย์เนี่ย

แล้วที่พระอาจารย์แกบอกว่าลุงพลขึ้นมาก็รู้ว่าหลานหายแล้ว
ไม่ครับไม่มีประโยคนั้นไม่มีว่าจะพูดประเภทว่าหลานหายนะ
เดี๋ยวจะรีบไปตามหาหลานเนี่ยไม่ได้มีตรงนั้นไม่ได้มี
แต่พูดเรื่องการที่จะช่วยแกซ่อมสายไฟ
ซึ่งป้าดอนป้าทองอยู่นี่เขาก็แบ่งข้าวแบ่งอะไรกันอยู่ ขาไปส่งพระได้ชะลอได้เรียกคนนั้นคนนี้ไหม ป้าทอน
นี่ค่ะลุงพลก็เลยบอกว่าอะเนี่ยทุกอย่างแล้วบอกหมดแล้ว
ทั้งช่วงเวลาทั้งจำลองเหตุการณ์ตอนนี้สบายใจขึ้นแล้ว
เหมือนกับได้ระบายสิ่งที่อัดอั้น
มานานหลังจากแม่ของน้องชมพู่ออกมาบอกว่าสงสัยในตัวลุงพล
ก็เลยอยากให้แม่น้องชมพู่พูดต่อหน้าเลยได้ไหม
ว่าทำไมถึงตั้งข้อสงสัยแบบนี้
ถ้าแม่น้องชมพู่ไม่พูด ลุงพลบอกว่าคนที่ต้องสงสัยไม่ใช่ผมแล้วแหละ
นักข่าวก็เลยถามว่าอ้าวแล้วลุงพลหมายถึงใคร
ลุงพลก็อมยิ้มบอกแค่ว่าพูดไม่ได้
เพราะถ้าพูดออกไปเดี๋ยวจะเป็นการพาดพิงบุคคลอื่น

ก็อยากจะให้ทางแม่ชมพู่นะ

ถ้าพ่อแม่ชมพู่พร้อมที่จะเปิดใจ

เพื่อที่จะให้สังคมที่เขากำลังติดตามอยู่ว่า
ที่แม่ชมพู่เขามาสงสัยลุงเนี่ย
มันคือประเด็นอะไรมันมีอะไรบ้าง
อยากให้เขามาเปิดเผยเรื่องประเด็นความขัดแย้งของคนในครอบครัว

ว่าถ้าเขาไม่กล้าที่จะมาเปิด
คนที่น่าจะสงสัยที่สุดไม่น่าจะใช่ผม

พี่ก็อย่างนั้นแหละ ก็
ก็พูดผมก็ไม่น่าจะเอ่ยนะ
ถ้าเกินการเอ่ยบางทีมันก็เอ่ยไป

ลุงพลก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่า
ทุกอย่างเนี่ยลุงพลให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วนะคะ
ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ลุงพลอยู่ที่ไหนในช่วงเวลากี่โมงบ้างนะคะ
แต่ลุงพลก็ยอมรับว่าเรื่องเวลาอาจจะไม่ได้เป๊ะ
อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้าง
ลุงพลบอกก็เนี่ยขนาดจำลองเหตุการณ์กับติวันนี้
มันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับวันที่เกิดเหตุจริงสิบเอ็ดพฤษภาคมนะ
มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนกันก็ได้
ติก็เลยถามนะคะบอกว่าก็คุณแม่ของน้องชมพู่บอกว่าสงสัยในหัว
เวลาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่สามสิบนาทีกว่ามันสี่สิบห้านาทีนะ ลุงพลมีความเห็นยังไงตรงนี้ลุงพลก็ตอบว่า ไม่รู้จะตอบยังไง
เพราะไม่รู้จริงว่าคุณแม่ของน้องชมพู่
สงสัยเรื่องห่วงเวลาเนี่ยมันคือห่วงเวลาตรงไหน
ทำไมมันบวกลบได้แตกต่างกันแบบนี้
แม่น้องชมพู่ตอนแรกเวลาของลุงอะมันหายไปสามสิบเจ็ดนาทีที่มันไม่ตรงนะ
ตอนนี้มันเพิ่มเป็น สี่สิบห้า นาทีแล้วตรงนี้เรายังไงครับผม
ก็วันนั้นก็อยากจะบอกว่ามันเป็นการให้สำนวน ของการให้ปากคำน่ะ
ให้มันเป็นเวลาเป๊ะนะท่านบอกให้ผมทำอย่างนี้อย่างนี้นะลุง
ก็พิมพ์ทุกอย่างไว้ให้เป็นหลักฐานว่าเราได้ให้ปากคำแบบนี้แบบนี้
ซึ่งวันนั้นก็การจำลองเหตุการณ์วันนี้มันก็เหมือนกับวันนั้น
แต่อาจจะไม่เป๊ะทุกอย่างเผลออาจช้ากว่านี้ด้วย
ผมเชื่อว่าสังคมที่เขามองอยู่ ถ้าเป็นคนที่เขาดูว่าการจำลองภาพอีกวันนี้
เหมือนกับเสมือนจริงวันนั้นอะ ผมเชื่อว่า ความจริงมันต้องปรากฏอยู่แล้วว่าทางลุงเนี่ย
ไม่มีทางที่จะไปทำน้องชมพู่ได้เพราะว่าทางผ่านที่ลุงไปเนี่ยมันไม่ได้ผ่านหน้าบ้านน้องชมพู่
แล้วคิดว่าอะไรที่มันทำให้เขามาเพิ่มเวลาให้กับเราครับผมเหตุผลข้อไหนครับผม
ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นประเด็นอะไรอันนี้ไม่รู้
เขาบอกมันเพิ่มเป็นสี่สิบห้านาทีแล้วครับผม

ก็โอเคครับท่านก็ให้กำลังใจดี
ให้กำลังใจยังไงครับผม ว่า
ก็ท่านก็เป็น เสาหลักของครอบครัวนะท่านก็ต้อง อยู่เป็นกลางอะท่านคงไม่ลำเอียงไปฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น
สมมุตินะครับ สมมุติถ้าหากได้ประจันหน้ากันพูดคุยกันคำแรกที่เราจะพูดกับเขาอะพ่อแม่น้องชมพู่อะ พ่อแม่น้องชมพู่เราอยากจะพูดอะไรกับเขา
ก็อยากจะให้เขาออกมาเปิดเผยประเด็นความขัดแย้งในครอบครัว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวของเรา
แล้วถ้าเขาชี้มาเป็นลุงเหรอครับอะสมมติ
อันนี้ถ้าพูดกันออกมาแล้วทุกอย่างมันจะ มันจะต้องเป็นความจริงเท่านั้น
เราจะ ทำยังไงถ้าเขาบอกเป็นลุงที่เป็นความขัดแย้งในครอบครัวและคนใกล้ตัว ไม่มี
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมก็ปฏิเสธไม่ได้ ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ

ถ้าไปเป็นเรื่องไม่จริงผมก็ต้องแย้งครับ
ฝันบ้างไหมครับเนี่ยฝันบ้างไหมฝันน้องชมพู่มาเข้าฝันหรือ
ไม่ครับไม่คืออธิษฐานเกือบจะทุกวัน

ก็อยากให้ชมพู่มาเข้าฝันลุงบ้าง
ก็ยังพูดคำเดิมอะนะ ว่าอยากให้ชมพู่เขามาฝันมาเข้าฝันเราบ้าง

แต่ไม่ใช่ว่าคิดถึงจนต้องทุกวันทุกวันไม่ใช่
ลุงพลบอกว่าอยากให้แม่น้องชมพู่เปิดเผยเรื่องประเด็นความขัดแย้งในครอบครัว

จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรถ้าเราได้ข้อมูลจากคุณแม่น้องชมพู่นะขณะนี้ก็คือเรื่องเครื่องสับมะพร้าว

แต่มันก็เป็นเรื่องของลุงพลกับกระแตน้องชาย เดี๋ยวถามเพิ่มเติม
ใช่คุณแม่อยู่กับเราเดี๋ยวคุณแม่จะได้ตอบนะคะ
รวมทั้งช่วงเวลาด้วยใช่ไหมถ้าจะสงสัยในช่วงเวลาเท่านี้เวลามันเพียงพอไหมในการที่จะพาเด็กขึ้นภูเหล็กไฟแล้วก็กลับลงมาอะไรแบบนี้นะครับ

ผู้ชมครับหลังจากที่เกิดกรณีนี้ขึ้นเนี่ยนะระหว่างคุณแม่น้องชมพู่ที่สงสัยไปยังลุงพลเนี่ย
อันนี้เราก็ต้องพยายามย้ำกันอยู่ว่านี่คือเรื่องของ ความรู้สึกจากการเห็นข่าวดูข่าว ฟังข่าว
ท่านก็อาจจะเออรู้สึกว่าเชื่อคนนี้หรือไม่เชื่อคนนี้เชื่อมากเชื่อน้อยก็แล้วแต่
แต่ยังไม่ใช่การแถลงเรื่องคดีจากตำรวจอย่างเป็นทางการ

มีคนนึงที่บอกว่าผมเชื่อลุงพล

ไม่ใช่เชื่อว่าทำนะเชื่อว่าไม่ได้ทำแน่

สัมภเวษีเคยไปบ้านของน้องชมพู่มาแล้วที่บ้านกกอกขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้วนะเดินสำรวจเพื่อจะดูว่าเออตัวเองจะสัมผัสอะไรได้บ้างไหม
จะมีอาการแบบว่าสัมผัสสิ่งเล่นลับหรือว่ารู้สึกอะไรได้บางอย่างตามอาการของหมอปลา

หมอปลาบอกวันนั้นที่ไปที่บ้านกกอกเนี่ยที่มุกดาหารเนี่ยไปดูคดีน้องชมพู่เนี่ย รู้สึกนะ แต่กลั้นเอาไว้พยายามกลั้นเอาไว้เพราะถ้าแสดงออกไปเนี่ยแถวนั้นบ้านคนทั้งนั้น
ญาติพี่น้องบ้านคนรู้จักกันทั้งนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปปรักปรำเขา แต่กระซิบบอกติเอาไว้
พอวันนี้มีเรื่องของลุงพลขึ้นมาเนี่ยเมื่อวานหมอปลาก็บอกกับเรา บอกผมยืนยันว่าลุงพลไม่ได้ทำ
โฉนดที่ดินผมมีอยู่เดี๋ยวประกันตัวให้อยู่ไม่ได้ไม่มีที่อยู่มาอยู่กับผม
วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับ บอกกับเราอีกครั้งบอกว่าจนถึงวันนี้ยังคงเชื่อมั่นว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ไม่ใช่คนฆ่าน้องชมพู่
เพราะจากการลงพื้นที่ไปเนี่ยแล้วสัมผัสสัมผัสได้ทั้งลุงพล ทั้งภรรยาลุงพลทั้งพ่อตาแม่ยายลุงพลทุกคนล้วนเป็นคนดี
โดยเฉพาะลุงพลเป็นคนหน้าเดียวเป็นคนซื่อจนเซ่อ หากหวยออกที่ลุงพลยังยืนยันเหมือนเดิมว่าจะช่วยเหลือเรื่องทนายและเงินประกันตัวอย่างเต็มที่
ลุงพลก็คือคน ซื่อๆเซ่อๆและไม่ทานคน เชื่อมั่นสัมผัสกับครอบครัวลุงพลพ่อตาแม่ยายลุงพล เมียลุงพลสัมผัสมาแล้วเพราะคนเหล่านี้เขาไม่มีพิษมีภัยที่ผมบอกนะครับว่าคนหน้าเดียวแบบนี้ มันหายาก นะแต่ไอ้พวกลายหน้าเนี่ยไอ้พวกสร้างภาพเนี่ยไอ้พวกลิ้นกระดกลิ้นไม่มีกระดูกเนี่ย มันเยอะแยะ
ผมว่าโทรคุยก่อนเมื่อวานครั้งหนึ่งแล้วนะก็โทรถามว่าลุงพล
ไอ้เรื่องถ้าลุงหวยออกตรงที่ลุงพลลุงไม่ต้องกลัวนะ
เดี๋ยวผมกับครอบครัวผมผมขึ้นไปประกันให้
หมอปลาบอกกับเราว่าวันที่ไปที่บ้านกกอกนะครับหมู่บ้านของน้องชมพู่เนี่ย
แล้วกระซิบที่หูของตินักข่าวของไทยรัฐทีวีนักข่าวของเราเนี่ย
ก็เพราะยืนยันว่าสัมผัสวิญญาณของน้องชมพู่ได้จริง
แต่ไม่ได้สัมผัสได้ที่บ้านของลุงพล
แต่ก็ไม่ขอบอกเหมือนเดิมว่าจุดไหน
เพราะเดี๋ยวจะเป็นการไปกดดันการทำงานของตำรวจแล้วก็ไม่อยากสร้างความแตกแยกให้กับใคร
คือจุดที่ผมสัมผัสได้ผมบอกแล้วว่าผมสัมผัสได้ แต่ผมพบบางสิ่งบางอย่าง ผมก็ไม่ได้พูดให้ตำรวจเขาอะ เออ กดดันเขาก็ปล่อยไปตามหน้าที่เขา
ผมก็รู้อยู่ในใจผมว่ามันอยู่จุดไหน
แต่ที่ผมบอกวันนั้นว่าผมสัมผัสไม่ได้

แต่เมื่อวันนี้แต่เมื่อวันนี้ลุงพลโดนกล่าวหา
ที่ผมกระซิบนักข่าว
ก็ต้องรู้แล้วฮะว่าผมสัมผัสได้
แต่ผมไม่ได้พูดนะว่าผมสัมผัสได้ตรงไหน
แต่บอกเลยก่อนเลยว่าไม่ใช่บ้านลุงพล
ทีนี้พอเรื่องมันมาถึงตรงนี้เนี่ย
แล้วจะทำยังไงล่ะมีอะไรแนะนำกันไหม
หมอปลาบอกว่าก็ขอแนะนำไปยังลุงพลก็แล้วกัน
ว่าให้ออกมาแฉความจริงที่รู้
แล้วก็สงสัยว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ไปเลย
เพราะว่ามันก็ไหนก็ไหนแล้ว
นะหมอปลาใช้คำพูดคำนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หมอปลาบอกว่า ตอนนี้อีกฝ่ายเนี่ยก็แทงข้างหลังไปแล้ว
ทั้งที่ลุงพลเนี่ยคิดดีกับทุกคนในครอบครัว
พร้อมกับบอกว่าคนที่รู้เรื่องการตายของน้องชมพู่มีอยู่ สามสี่ คน
และทุกคนต้องรู้ว่าสามสี่คนนี้คือใคร
โดยเฉพาะคนใน พื้นที่ เนี่ยเขา รู้กันดีแต่เขาไม่กล้าพูด มังกรมังกรไปไหนนะ อืม
ลุงพล พูดมาได้แล้วสิ่งที่ลุงพลรู้ ต้องพูดแล้ว

ไม่ต้องไปให้ใจใครเขาแล้ว
เมื่อคนที่ลุงพลเคยให้ใจครอบครัวที่ลุงพลเคยให้ใจ

แล้วผมบอกว่าแสดงว่าที่ผ่านมาคนเหล่านี้
โยงมาที่ลุงพลเพราะเรามาดูเรื่องราวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
เขามาค้นบ้านลุงพลค้นรถลุงพล
มันก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามให้ข้อมูลกับตำรวจ
ก็คือพุ่งเป้ามาที่ลุงพล
ซึ่งก่อนนี้ลุงพลคิดดีกับทุกคน
และไม่คิดว่าลุงพลจะโดนแทงหลัง
นี่คือสิ่งที่ผมบอกลุงพล
บางอย่างแต่เราก็เก็บไว้ นะและลุงพลก็รู้ด้วยว่า
ผมกับลุงพลคิดว่า
คนที่ ทำน้องชมพู่อะ
ต้องเป็นใครอะ แต่ผมสงสารนะผมคิดว่าคนสามสี่คนเนี่ย ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ย
เดือดร้อนเนี่ย คนพวกนี้บาปกรรมมากเลย

ผมนะ คนที่รู้เรื่องทั้งหมดอะ

แล้วผมก็คิดว่า ทุกคนต้องรู้สามสิบคนที่ผมพูดเนี่ยคือใคร

ใช่ก็เป็นเพียงมุมมองของหมอปลานะคะ
เพราะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คเยอะอ่านทุกข้อความนะคะ
คำถามคือทำไมไม่เอาความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจมาบอกกล่าว

ก็รวบรวมพยานหลักฐานมีความคืบหน้าตามลำดับ
แต่ตำรวจไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร กลัวว่าจะกระทบกับรูปคดีอืม
แต่ประเด็นสำคัญนะตอนนี้ที่เรานำเสนอกันอยู่
ก็คือประเด็นที่คุณแม่ของน้องชมพู่ออกมาบอกว่าสงสัยในตัวลุงพล
คือเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าตั้งแต่เรานำเสนอข่าวนี้เกือบสองเดือน
ไม่มีใครกล้าออกมาพูดหรอกนะคะว่าดิฉันสงสัยในกอ
ผมสงสัยในขอเพราะการจะออกมาพูดว่าสงสัยใคร
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ทางคดีเป็นเรื่องสำคัญอันนี้เป็นความเห็นก็จริง

คือมันสืบเนื่องมาจากความคืบหน้าของคดีนี่แหละ
ไม่ใช่ว่าไม่มีความคืบหน้าทางคดีที่เราจะนำเสนอนะครับทุกผู้ชมครับ
จำได้ไหมฮะเมื่อสามสี่วันก่อนตำรวจเชิญคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปสอบปากคำทั้งวัน
แล้วคุณแม่น้องชมพู่กลับมาบ้านตอนค่ำก็บอกว่าอ๋อตำรวจ เรียกไปก็ไปพูดไปคุย
แล้วก็แจ้งว่าตอนนี้สิ้นสงสัยในตัวพ่อกับแม่น้องชมพู่แล้วนะ
นั่นก็เลยทำให้แม่น้องชมพู่เนี่ยบอกว่าปลดล็อกตัวเองแล้ว นะปลดล็อกตัวเองระดับหนึ่งแล้ว ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกออกมาหน่อยว่าตัวเองเนี่ยสงสัยใคร
หลังจากไม่พูดมานานแล้วก็บอกว่าสงสัยลุงพล เนี่ยแล้วมันก็ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ ค่ะ
ใช่เพราะเป็นประเด็นสำคัญการที่คนคนหนึ่งออกจะมาพูดว่าสงสัยใครในคดีแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะหาข้อมูลให้เพิ่มนะคะในส่วนของตัวลุงพลเนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงวันที่น้องชมพู่หายไปในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ลุงพลบอกว่าไปรับพระเนี่ยนะคะ
แล้วก็คุณลุงก็พยายามจะบอกช่วงเวลาทีมข่าวไปคุยกับพระทีมข่าวไปถามที่วัดพระอธิการบุญมาศรีละเตโชนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าภูผาแอก
ก็บอกว่าวันนั้นถ้าถามช่วงเวลาท่านเนี่ยท่านบอกคือท่านจำเวลาไม่ได้แต่ลุงพลขับรถมารับพระอาจารย์สุรัตน์
พอขนของขึ้นรถเสร็จลุงพลมากราบราพระ แล้วก็ได้ยินเสียงลุงพลพูดสั้นๆว่าน้องหายเดี๋ยวส่งพระเสร็จ จะกลับมาตามหา ครับ
ได้ยินแบบนั้นจริงๆพระท่านยืนยันว่าได้ยินแบบนั้นนะคะ ติก็ถามกลับว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจำไม่ผิดวันเพราะลุงพลบอกว่าหลวงพ่อจำผิดวันหรือเปล่า อืม
วันที่ลุงพลไปรับพระยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปด้วยซ้ำเป็นไปได้ไหมว่าผิดวันพระท่านยืนยันว่าจำได้แน่ว่าวันที่ลุงพลบอกคือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแน่นอนเพราะลุงพลขึ้นไปรับพระวันนั้น
ครับ ไม่รู้ว่าลุงพลรู้ได้ยังไงว่าน้องชมพู่หายตัวไป ลุงพลมีโทรศัพท์เครื่องเดียววันนั้นโทรศัพท์อยู่ที่ป้าแตนภรรยาของลุงพลแต่พระท่านบอกว่าท่านก็เชื่อว่าลุงพลไม่ใช่คนก่อเหตุค่ะ
ตะพลเขาไม่ได้ไปทำเนาะ ก็รู้จักตะพลอยู่ รู้จักอยู่เขาเป็นนิสัยยังไงยังไง เขาไม่ได้ไปทำเนาะ พลเขาไม่ได้ไปทำ
ที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ไม่ได้ขึ้นมา ไม่ได้ขึ้นมา
เขาที่ข้างล่างไหมครับ ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอน้องชมพู่หายจะไปส่งพระ
เราจะกลับขึ้นมาหาน้องชมพู่พูดแค่นั้นเองไม่พูดอะไรเยอะ
ก็ไม่รู้ว่า ไทยบ้านไม่ได้มีใครขึ้นมานะไม่มีใครขึ้นมา
ไม่มีมีใครขึ้นมามาบอกว่าน้องชมพู่หาย ท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าคำถามมากมายเหลือเกินตั้งแต่คุณแม่น้องชมพู่แล้วก็คุณพ่อน้องชมพู่
พูดแบบตรงว่าสงสัยลุงพลผู้เป็นลุงเขยของบ้านของครอบครัว
นะฮะเนี่ยโอ้โหส่งข้อความกันมาเยอะแยะไปหมด
ไลน์ที่หน้าจอ เฟซบุ๊กไลฟ์ของเราด้วยนะครับตอนนี้ครับ
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะฮะคุณแม่สาวิตรี
คุณพ่ออนามัยวงศรีชาอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์
ถามกันหน่อยคุยกันหน่อยนะครับหลังจากคุยกันมานิดหน่อยแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
สวัสดีอีกครั้งนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ สวัสดีครับ สวัส ดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้โหคือท่านผู้ชมถามคำถามเข้ามาเยอะนะ
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้ก็นั่งฟังอยู่นะ ลุงพลเองก็ถามมา
หมอปลาเองก็แสดงความรู้สึกนึกคิดออกมา คุณแม่คุณพ่อเป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้เหรอยิ่งดูไทม์ไลน์ลุงพลวันนี้ยิ่งน่าสงสัย สงสัยกว่าเดิมอีก
ครับ ค่ะ ที่ดูข่าวไปด้วยกันเมื่อสักครู่นะคุณแม่ ขอดูอีกครั้งค่ะ ค่ะ
คุณแม่สงสัยตรงไหนเพิ่มอีกนึกว่าโอ้โหลุงพลบอกผมเคลียร์แล้วนะ
ออกไปรับพระตอนเก้าโมงสามสิบอะค่ะ ใช่ คุณแม่อยากดูไทม์ไลน์ที่ที่เราทำกราฟิกไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเอาขึ้นให้ คือลุงพลบอกว่าเก้าโมงยี่สิบสองออกจากสวนยาง อ่า
แล้วก็เก้าโมงครึ่งอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปรับพระ เอาเก้าโมงยี่สิบสองก่อน
ใช่คุณลุงบอกว่าเก้าโมงครึ่งอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปรับพระ คุณแม่
เช้าวันนั้นเนี่ยไปที่สวนยางพารากันมีคุณแม่มีลุงพลมีป้าแตน
ใช่ไหม อ่าแล้วแล้วไปวัด จี พี เอส ค่ะเดี๋ยวขอดู
อ่าเดี๋ยวอ่านี่ตรงนี้ ชาวบ้านบอกชมพู่หายเก้าโมงสามสิบ
แตนโทรหาแม่น่ะตอนสิบโมงสองนาที
สดิ้งบอกป้าแตนเป็นคนแรกว่าน้องหายอืมคือสิบโมงสองนาที

เราไปวัด จี พี เอส กัน ออกจากสวนยางใช่ไหม
แต่แม่กำลังตั้งคำถามว่าเก้าโมงครึ่ง ลุงพลรู้ได้อย่างไรว่า ใช่ค่ะ
ชมพู่หาย ชมพู่หายตัวไปเพราะลูกสาวคนโตก็คือน้องสดิ้งที่อยู่กับน้องชมพู่ตลอด
เฝ้าน้องอยู่ที่บ้านเนี่ยเพิ่งบอกกับป้าแตน
ตอนภรรยาของลุงพลเป็นคนแรกตอนสิบโมงตอนสิบโมง
ว่าชมพู่หายตัว น่าจะน่าจะสักเก้าโมงห้าสิบหรือนี่แหละค่ะ
เพราะว่าสดิ้งกว่าจะเดินไปถึงบ้านป้าแตนก็คือสรุปแล้วป้าแตนอะ
รู้เรื่องจากสดิ้งแล้วก็โทรหาแม่น่ะสิบโมงสองนาทีค่ะ อืม
แล้วเก้าโมงครึ่งลุงพลรู้ได้อย่างไร เนี่ยเหรอสงสัย ค่ะ ใช่
รู้ได้ยังไงอืมเก้าโมงครึ่งสดิ้งรู้เรื่องหรือยังว่าน้องหายครับอืม
เวลาตรงนี้ที่ลุงพลบอกกับเรานะวันนี้เนี่ยที่เราไล่เลียงเวลาไปจำลองเหตุการณ์กับลุงพลอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
มันเหมือนเดิมเหมือนที่ลุงพลเคยเคยบอกหรือเคยให้ข่าวไว้ก่อนหน้านี้ไหม
แม่บอกจดตลอดแล้วก็ฟังไว้ตลอด ค่ะ ลุงบอกไม่ได้จอดแวะใครแต่ที่
ไม่ใช่จอดตอนขาไปรับพระครับซึ่งมันหมายถึงว่าตอนขาไปรับพระ
ลุงพลนั่งรถคนเดียวอืมพยานบอกว่ามีมีพระนั่งอยู่ในรถแล้ว
ตอนที่ลุงพลจอดรถ ครับ ทีนี้อะสมมุตินะอะ
เวลาจะตรงไม่ตรงอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่ถ้าในช่วงเวลาประมาณสามสิบเจ็ดนาที
เกือบสี่สิบนาทีหรือว่าจะสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาทีก็แล้วแต่
คุณพ่อคุณแม่ ผมเองเนี่ยไปบ้านกอกมานะผมก็เดินขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้ว
เวลามันพอเหรอถ้าจะมีคนสักคนนึงมาอุ้มเด็กคนนึงจาก
อุ้มน้องชมพู่จากบ้านเนี่ย แล้วเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วไปทิ้งเอาไว้
แล้วก็กลับลงมา แล้วก็ขับรถไปรับพระเนี่ย
ตรงเนี้ยมันมันพอเหรอคุณแม่คุณพ่อ ถ้าถ้านะถ้าให้แม่คิด
ถ้าเกิดอุ้มน้องแล้วเกิดน้องเสียชีวิตหรือว่าหมดสติอะไรไปแล้วไปซ่อนไว้ก่อนล่ะ

เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ถามคำถามมาไงคุณเรียนมาสอนว่า
เวลาเท่านี้เขาจะขึ้นภูเหล็กไฟได้ยังไง
คือคุณแม่มองว่าอาจจะเอาไปไว้ที่อื่นก่อนก็ได้อย่างนี้

คุณแม่สงสัยในตัวลุงพลในประเด็นอื่นอีกไหมคะ
แล้วสิบสองสิบสี่นาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาลุงอยู่ไหนอืมของ
ไหนตอนนี้ อันนี้ที่แม่สงสัยเพราะน้องน้องแม่ทุกคนโดนตำรวจถามหมดเลยว่า
ช่วงเวลานี้เห็นลุงพลกันไหม
แม่สงสัยว่าลุงพลอยู่ไหนบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นคุณลุงลุงพลเคยตอบไหม

ตอนนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่บ่ายสองถึงบ่ายสี่เป็นช่วงที่กำลังทำอะไรกันอยู่
พวกเราเหรอคะอืมใช่พวกเราก็หาแยกย้ายกันหาน้องค่ะ
ซึ่งลุงพลไม่รู้ว่าไปหาที่ไหนอะไร เราไม่เห็นว่าลุงพลกลับมาตอนไหน
แต่ลุงพลยืนยันว่ากลับมาตอนบ่ายสองแม่อาจจะจะได้เห็นป้าแตนอยู่ค่ะ
แต่แม่ไม่ได้เห็นลุงพลอืมแล้วแม่ก็อยากให้ลุงพลมายืนยันช่วงเวลานี้ด้วย
ว่าอยู่ไหนอยู่กับใครไหมมีพยานหรือเปล่า
แต่ถ้าจะยืนยันได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะไปหมายความว่า เขาจับน้องชมพู่ไป
เขาทำให้น้องชมพู่ไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
มันไม่ปรักปรำเขาเกินไปเหรอหรือว่ายังไง
แม่ก็สงสัยค่ะถ้าเขาตอบได้เขามีพยาน อืม
แล้วแล้วจะมีสาเหตุอะไรคะคุณแม่
ที่จะทำให้ลุงพลอาจจะไปทำอย่างนั้นเหมือนที่คุณแม่สงสัย
เช่นที่คุณแม่บอกอาจจะทำให้น้องเสียชีวิตเอาศพไปซ่อนไว้ก่อน
สำหรับสาเหตุนะหรือว่าแรงจูงใจ
ตอนนี้คือแม่ยังไม่มีแม่ก็แค่สงสัยว่าไทม์ไลน์ลุงพล
แล้วก็การให้สัมภาษณ์ของลุงพลมันแปลกมันเปลี่ยน
สาเหตุที่สงสัยแล้วก็อยากให้ลุงพลมาชี้แจง
เพราะเราเป็นญาติกันอย่าให้เคลือบแคงใจกันเลย
คุณแม่แต่สงสัยแค่ในเรื่องของห่วงเวลา
เนี่ยค่ะแต่การที่คุณแม่ออกมาบอกว่าสงสัยในตัวคนคนนึง
ที่เป็นญาติกันด้วยเนี่ยแล้วคดีเป็นข่าวใหญ่อย่างนี้
ไม่กลัวว่ามันจะกระทบกับรูปคดี
กระทบกับความรู้สึกของคนในครอบครัว

แล้วทำไมแม่ตัดสินใจแบบแม่จะพูดแล้ว
คดีมันช้าความคืบหน้าก็ช้าถ้า
อย่างสื่อต่างก็ยังถามแม่เลยว่า
ถ้าเกิดสักวันหนึ่งตำรวจบอกว่าคุณแม่ขอพักไว้ก่อน
ขอหยุดไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามทีหลัง
ถ้าเกิดตำรวจกลับไปล่ะถ้าในใจเรายังสงสัยลุงพลอยู่
แม่ครัวตรงนี้ค่ะเราเป็นญาติกัน

ไม่ว่าจะโกรธจะเกลียดกันแม่คิดว่าสักวันหนึ่ง
ก็ต้องได้หันหน้าเข้าหากันเหมือนเดิม
ถามตรงเป็นญาติกัน

ก็ลุงพลไม่ได้มาบ้านเรานานแล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าทำไม

เดินไปถามหน่อยอะหรือยังไงฮะ
ส่วนมากนะคือตั้งแต่น้องเสียน่ะ
จะมีแขกมีญาติมีนักข่าวต่างคือมาที่บ้านตลอด ครับ
ช่วงเวลาชีวิตของพวกเราอีกครึ่งหนึ่ง

ยังให้น้องนักข่าวเขารับแขกให้ที่บ้านด้วย

ส่วนมากคือ จะไปกับตำรวจ ค่ะ จะไปอยู่กับตำรวจ ตลอด ครับ
แม่สงสัยลุงพลช่วงเวลาตรงนี้คุณไปทำอะไรคุณอยู่ที่ไหน
พ่ออนามัยเนี่ย ก็ไม่อยู่เป็นชั่วโมงหายไปไหนอะไรยังไง

ครับ ประมาณเจ็ดเจ็ดโมงครึ่งพ่อก็ออกไปครับ

ไปถึงที่นาพ่อก็ไถนาเลย
ไปรับจ้างเขาไถนา อืม ใช่ แล้วก็

พ่อจำเวลาได้เป๊ะไหม
ออกไปเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็กลับมาสิบโมงยี่สิบสองตอนแม่ชมพู่โทรไป

มีเมียช่างวาที่เลี้ยงควายควายอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีป้าปาน อืม ครับ
แล้วก็มีแสงโต้ แล้วก็ ลุงดอน ที่อยู่บ้านโคสูงหมู่ห้า อืม ครับ
ก็คือเป็นพยานให้พ่อได้ว่าเนี่ยช่วงเวลาสามชั่วโมงที่ว่านี้
พ่ออยู่ตรงไหนทำอะไร แล้วพอวินาทีที่พ่อรู้ว่าน้องชมพู่หายเนี่ยค่ะ ได้ครับ
พ่อทำอะไรทำอะไรก่อนเลย พ่อก็กลับมาเลยครับขับรถกลับมาเลยครับ
คนถามถึงขั้นที่ว่าพ่อใส่เสื้อสีอะไรนะวันนั้นอะ
อันสีเสื้อนะพ่อจำไม่ได้แต่กางเกงจำได้อยู่สีดำแล้วก็สะพายกระเป๋า
อืมจำสีเสื้อไม่ได้ อืม ครับ เขาบอกมีคนเห็นคนผู้ชายเสื้อส้ม
แวบวิ่งขึ้นเขาวิ่งอยู่ในพื้นที่แถวบ้านน้องชมพู่
พ่อใส่เสื้อสีส้มป่ะวันนั้น วันนั้นไม่ได้ใส่นะ อืม
วันนั้นไม่ได้ใส่แน่ครับ อันนี้แม่ก็อยากอยากจะอธิบายนะว่า
ถ้าพ่อใส่เสื้อสีส้มก่อเหตุจริงพ่อยังจะใส่อีกไหม
แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นพี่พี่จะใส่อีกไหมเสื้อตัวนั้นน่ะ
มีแต่วันนั้นไม่ได้ใส่เสื้อเสื้อส้มแน่ค่ะอ่ามีอันนี้เสื้อส้มหรือไม่เสื้อส้ม
แม่ก็มายืนยันนะวันนั้นเพราะแม่ก็จำพ่อไม่ได้เหมือนกันว่าพ่อใส่สีอะไร
อืมแต่ถ้าเป็นคุณล่ะถ้าคุณก่อเหตุยังจะใส่อีกไหม
ป่านนี้อาจจะไม่เก็บไว้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ พ่อยังใส่เสื้อสีส้มให้สัมภาษณ์ข่าวอยู่ตลอดอะ
ทุกวันนี้ก็ยังใส่เสื้อสีส้มอยู่ ก็ยังมีค่ะ ก็ยังมีครับ ย้อนกลับไปวันนั้นค่ะคุณพ่อ
วันที่น้องชมพู่หายไปอะค่ะพ่อบอกว่าพ่อรู้ตอนสิบโมงยี่สิบสอง

เพราะว่าพ่อถือโทรศัพท์ตลอด ก็ไปดูในโทรศัพท์ก็ได้ว่าพ่ออยู่ตรงไหนตรงไหน ครับ
มันจะมีพิกัดอยู่ตลอด มันจะวนอยู่งั้นแหละ ค่ะ อืม
เราจะไถวนวนอย่างนั้นแหละ ครับ ค่ะ พอหลังหลังจากรู้ว่าน้องชมพู่หายไปเนี่ย
พ่อทำอะไรบ้างเรียงลำดับจำได้ไหม อ่าทีแรกก็พ่อไม่รู้หรอกว่าพ่อมีพยานเห็น
พ่อ แต่แต่เขามาบอกเองเดี๋ยวป้าจะเป็นพยานให้นะป้าเห็นอยู่
อืมแล้วก็มีเมียช่างวาก็เห็นอยู่นะมีเลี้ยงควายอยู่นู้นอืม
อันนี้หมายถึงคนที่จะเป็นพยานให้พ่อได้ ว่าวันนั้น เนี่ยพ่อทำอะไร ใช่ครับ เขาบอกเขาออกมาเอง
เองก็ไถนาครับไถนาอย่างเดียว อืมแต่แต่ลุงพลเขาก็บอกว่าเขาก็มีพยานเห็น
ก็ดี ก็ดีก็ดีครับ ใช่ไหม แต่แม่ก็อยากได้เป็นช่วงเวลาที่ที่ตอบได้แบบชัดเจน
ใช่ว่าคุณไปอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงค่ะที่ที่ลุงพลเขาตอบมาเนี่ย
อันนี้แม่ถือว่ายังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจน แม่ยิ่งงงไอ้ตรงเก้าโมงสามสิบที่ว่า
มันยิ่งงงไปใหญ่ อืม รู้ได้ยังไงว่าน้องหายเก้าโมงสามสิบ ครับ
แม่คิดว่าสดิ้งเองก็น่าจะยังไม่รู้ อืม อืม รู้ก่อนคนอื่น
ประมาณอย่างเนี้ย คุณแม่ ค่ะ
บางคนเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานนะอ่านอกจากเรื่องลุงพลนะอ่า
ก็มุมหนึ่งนะคนที่ตั้งข้อสันนิษฐานลุงพลก็มีนะ
ไม่ใช่ว่าแค่คุณแม่คุณพ่อสงสัย
คนที่ก็ตั้งข้อสันนิษฐานลุงพลก็มี
แต่ในมุมหนึ่งเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานมาที่ครอบครัวเราเองก็มี
ใช่ไหมเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้บางทีหลายคดีมันก็เป็นคนใกล้ชิดในครอบครัว
พ่อหรือเปล่า พี่สาวทำอะไรน้องหรือเปล่าแล้วพ่อแม่ช่วยกันปกปิดหรือเปล่า
หรือพ่อไปพลาดไปพลั้ง หนักมือทำอะไรลูกหรือเปล่าแล้วช่วยกันปกปิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

สำหรับแม่นะ สำหรับแม่น่ะน้องตายอยู่คนเดียวไม่มีประจักษ์พยานไม่มีใครเห็นอะไรใดทั้งสิ้น
คิดว่าทุกคนคือผู้ต้องสงสัยแม่ก็ไม่ได้อยู่กับพ่อตลอดเวลา
กับแม่คือไม่ได้อยู่กับสดิ้งตลอดเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
เราก็โดนสอบหนัก หนักกว่าทุกคนเลยเราก็โดนสอบหนัก

ตำรวจต้องเป็นผู้พิสูจน์ตัวเราด้วยว่าเราบริสุทธิ์จริงไหม ครับ
แล้วเราเรายืนยันความบริสุทธิ์ของครอบครัวเราจริงไหม
ตัวแม่ยืนยันความบริสุทธิ์ของแม่ค่ะ
สำหรับพ่อก็ต้องแล้วแต่เขาเพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเวลานั้น
ผมก็ยืนยันเพราะว่าผมก็มีพยาน
คือคุณพ่อด้วยความที่ด้วยความที่คุณพ่อพูดน้อย
คุณพ่อไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์นักข่าว
ไปไปมามากลายเป็นคนดูเนี่ยเขาก็อยากให้คุณพ่อออกมาให้ข้อมูลให้เยอะหน่อย
จะได้คลายความสงสัยในตัวคุณพ่อ
ณวันนี้คุณพ่ออยากจะพูดอะไรไหมคะ อืม
คุณพ่อก็ แบบ พูดไม่ค่อยเก่งนะ
ความคิดก็แบบมันจะไม่ลื่นไหลหรอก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

ที่บอกได้นะคะว่าตำรวจถามอะไรหลักๆบ้างคะในตัวคุณพ่อ เอาเท่าที่คุยได้เท่าที่บอกเราได้นะ ก็ถามว่าวันนั้นอยู่อยู่กับใครอยู่ตรงไหนทำ อะไรอยู่ มีใครเห็นบ้างใช่ครับ มี ครับมีพยานเห็นไหม แล้วผมก็บอกว่าไม่มีใครเห็น แล้วก็โดนสอบทุกวันแล้วก็มีพยานออกมาทีละคนทีละคนเข้ามาเอง ค่ะ อืม หมายถึงวันที่น้องหายไป อืม ค่ะ อืม อืมคือพ่อเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเห็นพ่อ
ใครเป็น พยานให้พ่อได้บ้าง ครับแต่นึกได้อีกสองคนน่ะ ตอนพ่อไถนาอยู่แปลงหนึ่งติดถนนใหญ่แหละ มีมีเขาขับรถมาเขามาแต่บ้านโคสูงนะแล้วก็พยักหน้าใส่กันอยู่สองสองคนครับขับรถคนละคันนะ อืม อืม ค่ะ ก็คือคนนั้นแหละเขาเห็นพ่อแน่ๆว่า พ่ออยู่ตรงนั้นในช่วงเวลานั้น ค่ะ ครับพ่อคิดได้ตอนนั้นแหละ ว่ามีสองคนเห็นที่พยักหน้าใส่กัน คือตำรวจก็

ครับ แล้วก็เรื่องปมยาเสพติดชู้สาวอะไรถูกถามหมดนะคะ อืมเผื่อจะมาลงที่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ
เพื่อดูปมของพ่อกับแม่ ค่ะใช่
ใครมาพาไปอะไรยังไงแม่ถามค่ะอืมแต่น้องก็เหมือนน้องก็ตอบตามตรงนะคะ
เพราะว่าน้องก็ไม่เคยโกหกแล้วก็มีตำรวจพาน้องไปสอบไปเที่ยวอะไรพวกนั้นก็ตะล่อมถามอะไรพวกนี้ค่ะ
ยอมให้น้องไปเลยให้น้องไปกับตำรวจเลยค่ะ
วันนั้นที่ตำรวจเชิญไปล่าสุดแล้วที่แม่บอกว่าตำรวจบอกว่าสิ้นสงสัยแล้ว
ในตัวพ่อแม่เนี่ย อันนี้ตำรวจบอกอย่างนี้จริงเลย

ทำให้เราก็เหมือนกับว่าเราก็ รู้สึกโล่ง มันโล่งค่ะ
ลงว่าตำรวจไม่สงสัยในตัวเรา สามคน รวม ทั้งลูกสาวด้วยคนโตด้วย เพราะ ทำลายเรามัน ชัดเจนครับ ครับ
จากตำรวจบอกว่าสิ้นข้อสงสัยในตัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ตำรวจบอกไหมคะว่าคดีคืบไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างล่าสุดตอนนี้
เรื่องคดีแม่คงพูดอะไรไม่ได้มากค่ะแม่ก็ จากข่าวบอกว่าคืบไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ก็รอตามนั้นแหละค่ะ ครับ
แต่มีคนเขาก็สงสัย ว่าแม่ก็เล่าเอง บอกว่าแม่กับพ่อขึ้นภูเหล็กไฟคืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ใช่ไหม เมื่อวานนี้มีชาวบ้านคนหนึ่ง นะเขาไม่ขอเปิดเผยชื่อแต่ว่าเขาให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่าค่ำวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมพ่อกับแม่ก็ไปหาเขาที่บ้าน มาถามทาง บอกว่ามีคนบอกว่าฝากลูกไว้กับผู้หญิงคนนี้
บ้านอยู่แถวแถวภูเขา ใกล้ใกล้ภูเขาแล้วโทรศัพท์แบตหมด เลยฝากเขาชาร์จเอาไว้ที่บ้าน แล้วโทรศัพท์ก็มีสายเข้ามาสายหนึ่ง
เขาก็เลยถือวิสาสะกดรับให้ เป็นเสียงผู้ชาย พูดว่าลูกหายใช่ไหม แล้วก็หัวเราะเหมือนเย้ยหยัน แล้วหัวเราะ อ๋อ
ลูกโดนฝากไว้ตรงนั้นตรงนี้คือจริงค่ะแม่รับสายเอง
แล้วเราก็ออกไปหากันคือมีนาแตมีพ่อมีแม่
ในสายนั้นบอกว่าจะมีผู้ชายกับผู้หญิงสองคน เอาลูกมาฝากไว้กับคนที่มีบ้านอยู่ตีนเขา
ติดภูเขาต้องขับรถออกนอกบ้านกกตูมแล้วก็แวะถามเรื่อย
เราก็ไปตามนั้น คืนนั้นไปหาจริงค่ำวันนั้นไปหาจริงสิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่ไม่ได้ขึ้นเขาภูเหล็กไฟ ไปหาตามคำบอกของคนที่เป็นร่างทรง
ใช่ค่ะ อืมไหนคุณแม่บอกไม่เชื่อไงคุณแม่บอกไม่เชื่อเรื่องร่างทรง
ทำไมทำไมคนนั้น คนไม่ใช่น้อยนะที่อยู่ในหมู่บ้านอะ ตอนนั้นเราไม่เชื่อ เราเชื่ออยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นเชื่อ คือเราทำทุกวิถีทาง ทำทุกวิถีทางแล้ว แต่มาไม่เชื่อตอนลูกลูกเราเสีย
เพิ่งมาไม่เชื่อช่วงหลังนี่แหละ หมอดูคนไหนก็พูดว่าลูกเราลูกเรายังไม่ตาย
ลูกยังไม่ตายลูกยังไม่ตายเพราะลูกเราตายเราก็หมดเลยหมดความเชื่อเลย
แล้วก่อนน้องชมพู่หายนี่เชื่อไหมโดยปกติ
ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแหละค่ะแต่ด้วยความหวังน่ะ ใครให้ไปจุดธูปแล้วก็ไปจุด
หาบนเขาก็คือหาจนสุดความสามารถแล้วถ้าเราไม่เชื่อเราจะทำยังไง

ไม่เชื่อก็ต้องทำเผื่อจะได้เผื่อจะเจอ
ให้ไปแต่งกันห้าที่ไหนแล้วก็ไปหมด
แต่คืนวันนั้นก็เลยก็ไปไม่ถึงบ้านของผู้หญิงคนนั้นที่ร่างทรงเขาว่า
ว่ามีคนเอาลูกไปฝากไว้อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าถึงหรือไม่ถึง

ค่ะไม่รู้ว่าถึงหรือไม่ถึงคือเราตามทางไปจนถึงบ้านมะนาวค่ะ
คือสองฝั่งทางที่เป็นตีนเขามีบ้านใครอยู่ตีนเขาคือเราถามหมดเลย
ค่ะ แล้วก็สุ่มเดาไปเลยว่าบ้านใครติดเขาเราก็ไปหมด
คือคนก็พยายามตั้งคำถามนะคะเกี่ยวกับความพยายามของคุณพ่อคุณแม่
นับตั้งแต่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปความพยายามในการตามหา
คนก็บอกไม่ อาจจะทำไมตามหาน้อยจังไม่พยายามมากเท่าไหร่
อยากให้พ่อกับแม่ได้เล่าหน่อยว่าความพยายามของทั้งคู่อะ
ในการตามหาตั้งแต่วันที่รู้ว่าน้องหายนะก่อนที่จะพบศพน้องนะ ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดแม่จะเล่าเลยวันที่สิบเอ็ดคือ เราหาน้องจริง
คือมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นเรานะแม่ก็ไม่ได้เห็นทุกคน
คนเยอะค่ะแล้ววันที่สิบเอ็ดตอนที่มาคือแม่จะไปตามหากับ พ่อเสียวกา
อันนี้แม่พูดออกสื่อนะพ่อเสียวกาเพราะว่าพ่อเสียวกานี่เป็นเป็นเพื่อนกับตาชาญ ครับ
ตอนแรกแกนั่งอยู่ที่ด่านโควิด ตาชาญคือคุณตาน้องชมพู่
ใช่ค่ะด่านโควิดใกล้บ้านแล้วน้าตายน่ะจะไปหาร่างทรงคนนึง
ต้องผ่านทางนั้นก็เลยเห็นมีตำรวจนั่งอยู่ที่ด่านโควิดสองคน
ก็เลยจอดบอกตำรวจว่าน้องหายนะมีเด็กหายค่ะแล้วพ่อเสี่ยวกาที่เป็นเพื่อนกับตาชาญ
จำน้าตายได้ก็เลยมาช่วยหาครับแล้วแม่ก็ออกเดินไปกับพ่อเสียวกา
เดินไปทางโรงเรียนเพราะว่าพ่อเสียวการอะรู้จักพระรูปนึงที่แบบว่าทำนายได้
ก็โทรโทรตลอดเวลาแล้วก็พากันเดินตามหาไปทางโน้นทางนี้ตามที่พระบอก อืม
แม่จะไปกับพ่อเสียวกาค่ะ แล้วพอหาจนเหนื่อยก็กลับมาที่บ้าน ครับ
พอน้าตายกลับมาจากไปถามร่างทรงคนนั้นก็กลับมาที่บ้านเหมือนกัน
แล้วพ่อเสียวกาก็ชวนน้าตาย ไปรับพระรูปนี้มา อืม
แล้วช่วงที่น้าตายไปรับพระรูปนี้มาแม่ก็ตามหาบนเขากับชาวบ้านนั่นแหละ ครับ
จนค่ำอืมจนค่ำจนจนสายที่บอกว่า
ค่ำก็คือไปหาต่อตามสายร่างทรงที่บอก ใช่ค่ะใช่
แล้วไปฝากโทรศัพท์ชาร์จที่บ้านใครเขาหรือเปล่า
เรื่องฝากโทรศัพท์ชาร์จนี่แม่ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ว่าอาจจะชาร์จที่บ้านตัวเองแล้วมีคนรับโทรศัพท์หรือเปล่า
แต่ไม่ได้ชาร์จที่บ้านชาวบ้านที่ชาวบ้านเขาบอกไปชาร์จที่บ้านเขา
ไม่แน่ใจนะคะถ้าเกิดว่าเขาจะอ้างว่าชาร์จที่บ้านเขาคือ
แม่ก็ไม่รู้ว่าคนที่พูดอะใครและแม่ชาร์จไว้ตรงไหน
เอาตรงแอบขึ้นภูเหล็กไฟตอนกลางคืน
แล้วก็พาลูกสาวไปทิ้งอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่ค่ะ แม่ไม่ใช่คนที่ชอบขึ้นเขา
แล้วตอนนั้นหลังจากไอ้ที่ไปตามหาตนตีนเขานั้นน่ะ
ไม่ได้ไปแล้วแม่ไม่ได้ขึ้นเขาแล้วแม่พักแล้ว
แต่พ่อกับทีมน่ะออกไปตอนประมาณสองทุ่มอืมคืนวันที่สิบเอ็ดครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปคนเดียวตามที่เป็นข่าวก็มีอยู่
พ่อล่ะคะพ่อตามหาน้องชมพู่ยังไงบ้าง
ไม่ได้ไปกับแม่ทุกครั้งถูกไหม ใช่ ไม่ค่ะ

ออกตามหายังไงตั้งแต่รู้เลยนะเอาตั้งแต่วินาทีที่รู้ว่าน้องหาย

เดินบ้างขี่มอไซค์บ้างครับ
แล้วก็ไปกับนาแตบ้างขี่รถยนต์ตามหาข้างนอกบ้าน

มันก็มีหลายจุดแต่มันจำไม่ได้
พอจะนึกออกไหมยกตัวอย่างได้ไหมว่า
ไปโรงเรียนกุกตูมบ้างไป บ้านมะนาวบ้างขี่รถยนต์ไป ค่ะ
จุดแรกที่ที่พอพ่อนึกได้ว่าเอ๊ะลูกหาย
จุดแรกที่พ่อตั้งใจว่าจะออกไปหาเนี่ย

เดินขึ้นไปทางร่องสวนยางลุงลุงคำครับ อืม

แล้วก็เดินขึ้นไปถึงตีนเขาแล้วก็แล้วก็กลับมา
กลับมาหาที่บ้านแล้วก็ขี่ ช่วงนี้เราไปด้วยกันค่ะ อ่า

หลังจากนั้นก็ขี่มอไซค์ออก ตามหาเลยครับ
เลาะซอยทุกซอยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาบอกว่าพ่อกับแม่ไม่หาเนี่ยไม่ได้
ใช่ไหมเพราะบางคนตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหพ่อกับแม่ไม่ค่อยตามหาลูกเลย

วันที่สิบเอ็ดนี่คือเรายังไม่ได้ออกสื่อ

ทำไมวันที่เจอศพลูกสาว

ทำไมฝากกระเป๋าเป้ให้กับลุงพลไป

ให้เขาจะต้องแบบเป็นคนเอาหยิบนู่นนี่นั่นแล้ว

ผมถามหน่อยรอคุณไม่ได้กินข้าว
สักสี่วันดู แล้วน้ำเคี่ยวกินน้อย อืม

อันนี้คือคือคำตอบ ครับ แล้วเดินเดินทั้งวันทุกวัน

ใช่ไหมใช่ครับ ความโศกเศร้าเสียใจนะ
แล้วความเสียใจของเราและร่างกายเราก็อย่างนั้น

คุณป้าที่ไปหาของป่าแล้วเจอรองเท้าแตะ

ก่อนที่ยายแกมายืนยันว่าเรื่องรองเท้าแตะ ครับ
เรากำลังจะขึ้นรถไปทำพิธีอันหนึ่งกัน
ที่แบบว่าถ้าทำพิธีอันนี้แล้วจะเจอน้องภายในหนึ่งทุ่ม
ที่อีกหนึ่งกิโลเมตรนอกบ้าน
อันนี้คือมีมีคนบอกว่าจะไปทำพิธี

ตอนตอนทุ่มนึงเป็นเป็นอืมแล้วก็รีบ

ยายตุ๋นก็มาแล้วก็มายืนยันว่านี่รองเท้าคู่นี้จริงที่อยู่บนเขา
ความหวังเรามันเต็มอกแล้วแหละ เราต้องไปทำอันนี้แสดงว่าอันนี้น่ะ ใช่ใช่
คือน่าจะเป็นความจริงที่สุดไอ้เรื่องที่จะไปเส้นไหว้เนี่ยค่ะ
เพราะเขาบอกว่าถ้าไปทำพิธีจะเจอแบบเจอตัวเป็นเป็น
เจอตัวเป็นเป็นทุ่มนึงเชื่ออยู่นะ แล้วยังไม่ทันไปทำเลย
มีคนเจอรองเท้าแตะ มีคนมายืนยันว่านี่รองเท้าคู่นี้จริงจริง
ก็เลยต้องรีบแล้ว ค่ะ เราก็เลยว่ายังไงต้องไปทำ
ยังไงก็ต้องไปทำพอไปทำเสร็จกลับมาถึงยังไม่ถึงบ้านค่ะ
ถึงแค่ต้นจำปาอืมก็เห็นเห็นเลยว่ามีคนวิ่งกูกัน
ขึ้นไปทางสวนมันยายรองครับวิ่งโหร้องกันอะอืม
เราก็คิดว่าคงมีอะไรแน่แล้วคงเจอน้องแน่แล้วก็เลย
ลงจากรถเลยยังไม่ถึงบ้านลงจากรถแล้วก็วิ่งตามเข้าไปเหมือนกัน
อันนี้คือไปทำแล้วกลับมาแล้ว อืม ใช่ค่ะกลับมาแล้ว
วิ่งตามไปเหมือนกันจนไป ผมยังโดดออกลงจากกระบะรถเลย
แล้วก็วิ่งไปก่อนเลย ไปถึงเจ้าหน้าที่อุทยานที่ยืนอยู่
ใกล้สวนมันยายรองแล้วบอที่อกเขามันดังบอกว่า
พบตัวแล้วพบตัวเด็กแล้ว แต่เขาเขาไม่ไม่พูดอีก
เขาไม่พูดต่อ ก็ไม่ชัด ใช่ บอกแค่ว่าพบแล้ว
เราก็ดีใจก่อน แล้วบอก เราดีใจแล้วตอนนั้นล่ะ
ขึ้นไปตามไหมเราจะขึ้นไปเอาลูกขึ้นไปเอาลูก
ยายก็บอกไม่ต้องไปหรอกดูสภาพสินี่จะไม่ไหวอยู่แล้วอืม
แล้วก็มีแบบลูกบุญธรรมเราน่ะที่เป็นแม่อาชิ
อืมก็บอกแม่ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวให้เอไปแล้วพ่อชินอะ
ให้เอไปแล้วเดี๋ยวเอเอามาให้อืมก็เลยมีหลายคนบอกแบบนี้
แล้วก็เพื่อนพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปรับมาให้
เดี๋ยวไม่ไหวนะเดี๋ยวจะไม่ไหว คุณพ่อคุณแม่ประเด็นนี้แหละ
อนุญาตแทรกนิดเดียวนะคะประเด็นนี้แหละที่คนสงสัยว่า
เราไม่เจอลูกตั้งหลายวันลูกหายไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ทำไมเราไม่โอ้โหรีบไปอะจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็จะไปอยากเห็นหน้า
ทำไมอันนี้คือคนสงสัยนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนถามถามแทนอัน อันนี้แหละ
อันนี้แหละที่บอกว่าลองคุณ อดข้าวอดน้ำสักสี่วันสี่คืน อืม
ร่างกายคุณจะพร้อมไหมแล้วก็มีญาติบอกว่าจะขึ้นไปเอามาลงมาให้
แล้วก็มีตากับยายก็บอกว่าไม่ต้องขึ้นไปมีน้องมีอะไรขึ้นไปด้วย
ค่ะ พ่อกับแม่ ก็เลยไม่ไปจะเอานมมาให้

มีหมอบอกว่า ร่างกายพ่อพร้อมไหมขึ้นไปได้ไหม
เขาจะให้กินเกลือแร่ทุกวันวันละ ขวดแล้วยังกินไม่หมดครับ จะได้

เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำพิธีต่อค่ะก็เลยให้กระเป๋าเป้กับลุงไป
ฝากด้วย ทีแรกจะไม่ให้ลุงนะผมคุยกับเพื่อนเพื่อนผมแล้ว
แล้วเรื่องกระเป๋าคือมันไม่ใช่ว่านึกว่าลูกตายแล้วเตรียมตอนนั้นอะ
คือเช้าวันที่สิบสองพ่อกับแม่ก็ออกไปครับออกไปแล้วเตรียมกระเป๋าเตรียมนม
มันจะมีผ้าขนหนูมีชุด มีนมมีน้ำ มีลิ้นจี่ อืม
เพราะเราคิดว่าลูกเราค้างคืนแล้วกลางคืนมีฝนตกด้วยครับ
เราคิดตลอดเวลาลูก เราเตรียมไว้เพื่อว่าเจอลูกเราจะเอาให้ให้กิน
มันค้างคืนแล้วนะพ่อ เอ๊ะพ่อเตรียมไว้ตั้งแต่วันไหนนะคะ
เช้าวันที่สิบสอง เช้าวันที่สิบสอง พบศพน้องคือวันที่สิบสี่คือเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อน
คือมีความหวังว่าจะเจอ จนลิ้นจี่เน่า
คือเตรียมไว้ทุกวันเผื่อวันไหนเจอจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาเอา
ถ้าเราเดินไปเจอนี่เราจะเอานมไอ้น้ำให้กินเลย

ทีนี้น้องชมพู่เนี่ยเป็นไปได้ไหมเดินขึ้นไปเอง

ไม่ได้ครับเพราะว่าเราเลี้ยงน้องมาก็ สามปีกว่าแล้ว
ถ้าไม่นับเรื่องสภาพของภูเหล็กไฟนะ
มันก็ขึ้นยากจริงนะผมก็ไปขึ้นมาแล้วนะ
แต่ขึ้นยากมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นไม่ได้นะ
แต่ว่าเด็กผู้ใหญ่มันก็อีกอย่างหนึ่ง
ถ้าไม่นับเรื่องขึ้นถึงภูเหล็กไฟเนี่ย
เดินหลงไปอยู่ดีน้องชมพู่ก็เคยเดินออกจากบ้านไปเที่ยวเล่นตรงนู้นตรงนี้
เดินตามหมาไปไปคนเดียวจนต้องไปวิ่งตามไล่ตามหากันเนี่ย

ไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกเราถึงได้คิดว่าน้องน่าจะอยู่ใกล้ใกล้
ครั้งนี้ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายด้วย

ไม่กล้าที่จะเดินอะไรเดินออกไปพ้นรัศมีบ้านแน่
ค่ะวันแรกที่เราคิดว่าน้องอยู่ใกล้เพราะเราคิดแบบนี้แหละค่ะ

ทีนี้ค่ะขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ
เรานำเสนอข่าวนี้มาเราจะพูดตลอดว่าจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่อยู่ก่อนที่จะหายไป

ข้อมูลตรงนี้ค่ะ มีหลักฐานอะไรที่จะบอกว่าน้องอยู่ตรงนั้นเป็นจุดสุดท้ายจริงๆ
หลักฐานคงคงไม่มีค่ะ
นอกจากที่สดิ้งบอกว่าน้องขอไปเล่นตรงใต้ต้นมะม่วง
ก็แค่เป็นข้อมูลจากน้องสดิ้งพี่สาวน้องที่บอกว่าน้องจะไปอยู่ตรงนั้น

แล้วทางตำรวจได้คุยกับน้องสดิ้งได้ถึงขั้นที่ไปชี้จุดยังไงบ้างไหมคะ
ว่าจุดที่ชมพู่อยู่จุดสุดท้ายอะไรยังไงมีไหมคะ

ทีนี้ค่ะจนถึงณตอนนี้คือตัวน้องสดิ้งเองก็เป็นพี่สาวเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องความรู้สึกของน้องสดิ้งเป็นยังไงบ้าง
แม่บอกน้องตลอดเวลาว่าแม่ไม่โทษสดิ้งนะ สดิ้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงว่าแม่จะโทษว่าสดิ้งจะตำหนิสดิ้งน่ะ อืม

สดิ้งจะเสียใจเพราะว่าสดิ้งเลี้ยงน้องดีมาตลอดไม่เคยทำให้น้องเจ็บตัวเลย
แล้วเขาเสียใจขนาดไหนคะแม่เขามาร้องไห้กับพ่อกับแม่ไหมตั้งแต่วันที่น้องหาย
เสียใจขนาดมีคนเอาตังค์ให้แล้วก็ไปซื้อนมนะผู้
มีคนเอาเงินมาให้ค่ะตอนที่ช่วงที่เรายังไม่เผาศพน้องคือมีคนให้เงินแล้วก็ พอได้เงินก็ มีคนให้เงินต้อง พูดกับน้องชมพู่นึกเหมือนน้องยังอยู่ ใช่
ลืม ลืมว่าน้องหาย ลืม
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ มีประเด็นล่าสุด ที่ออกมาจากปากลุงพล นะลุงพลที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยนะขณะนี้
ลุงพลบอกว่าก็สงสัยพ่อกับแม่น้องชมพู่เหมือนกันเรื่องไทม์ไลน์ของพ่อน้องชมพู่เนี่ย ซึ่งคุณพ่อก็ตอบไปแล้ว

ท่านผู้ชมก็ฟังไปพร้อมกันแล้ว ลุงพลบอกว่า ขอท้าเข้าเครื่องจับเท็จกันเอาไหม

ได้ครับ ไปสาบานที่วัดภูผาแอกก็ได้ครับ

น้ำสาบานที่บนถ้ำวัดผม

ทุกคนพี่น้องและพ่อและแม่สาบานหมด

เจอกันแม่แม่บอกตรงตรงว่าถ้าลุงพลอารมณ์ร้อนแม่ไม่เจอค่ะ ลุงพลเป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอ ใช่ครับ อืมขอให้ระงับสติอารมณ์ด้วย
มีประเด็นนึงคุณแม่อันนี้ต้องลืมลืมไม่ได้

เข้ารายการแรกเลยค่ะที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ที่คุณแม่บอกว่ามันมีประเด็นที่ว่าเหมือนกับลุงพลรักน้องชมพู่มากเกินไป
ใกล้ชิดกับน้องมากเกินไปประเด็นนี้ลุงพลเขาก็แย้งมาเหมือนกันนะ
เขาก็แย้งคุณแม่มาเหมือนกันนะคุณแม่อยากจะขยายความเพิ่มเติมตรงนี้ไหมคะ
ก็ลุงน่ะทำไมถึงพูดจังว่าอยากได้ชมพู่ไปเลี้ยงนักหนา
ทั้งทั้งที่น้องก็เสียแล้วก็ยังพูดอยู่นะอืมแล้วก่อนหน้านั้นคือ
ลุงน่ะเป็นลุงเขยถ้าป้าแตนรักน้องน่ะ แม่จะไม่แปลกใจ
แต่ลุงออกปากเสมอว่าลุงรักน้องมากมากจนเหมือนลูก แล้วก็มากจน
จนอยากได้ลูกเราไปเลี้ยงน่ะ น้องเสียแล้วน่าจะเห็นใจเราบ้างนะ
ค่ะแล้วลุงพลรักน้องชมพู่มากมันเป็นเรื่องไม่ดียังไงคะคุณแม่ขออนุญาต
น้องเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ แล้วน้องก็เป็นลูกของเรา
รักมากการแสดงออกด้วยสัญชาติยานความเป็นแม่อย่าให้อธิบายเลย
อืม แล้วขนาดน้องตายแล้วนะขนาดน้องตายแล้วยังจะมาพูดให้เราเสียใจอีกว่า
ถ้าพ่อแม่ไม่เลี้ยงลุงพลก็จะเอาไปเลี้ยงเองแล้วยังมาออกรายการอีกรายการนึง
ยังพูดซ้ำอีกว่าถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงผมยังอยากจะเอาไปเลี้ยง
ดูสภาพเขาสิดูสภาพเราอะอืมดูสภาพพวกเขาสิอืม
ลุงพลบอกว่าเขาไม่เคยมีความคิด ตามคำพูดของเขานะ
ลุงพลบอกว่าเขาไม่เคยมีความคิดเร็วแบบนี้ พ่อกับแม่น้องชมพู่นี่แหละ
ดูแลลูกสาวดีหรือเปล่า ไม่ใช่แค่น้องชมพู่
ตั้งแต่น้องสดิ้งแล้วดูแลลูกสาวดีหรือเปล่าเนี่ย
ผมคิดว่าดี แต่มันก็เป็นลูกเรานะใช่ครับนี่ลูกเรานะ
ครอบครัวเรานะ อืม ลุงพลถึงขั้นพูด มันไม่มีสิทธิ์อ่า
หมายถึงว่าเขาเป็นคนนอกเขาจะมาอะไรว่าดี คุณน่าจะน้อยกว่านี้หน่อยนะ
เพราะนี่ลูกเราค่ะ ถ้าเกิดมีคนพูดในลักษณะที่ว่า
ถ้าพ่อกับแม่ดูแลน้องดีกว่านี้ก็คงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้
กับแม่จะตอบอย่างนี้ตรงนี้ยังไงคะ ถ้าเป็นคนอื่นนะ
แม่ก็จะไม่คิดอะไรเท่าไหร่เพราะเขาเป็นคนอื่น
เขาจะตำหนิเราได้เพราะเราทำให้เกิดเรื่องอืม
แล้วลุงพลคืออยากได้ลูกเราจนจนออกมาบอกกับสื่ออย่างนี้
น้องเสียแล้วนะเราก็เสียใจที่ลูกเราเสียลูกเราตาย
ลุงยังยังจะมาบอกว่าอยากได้ลูกเราไปเลี้ยง
คุณพ่อคิดเหมือนกันไหมคะ สงสัยในประเด็นที่ว่า
ทำไมเขาถึงกล้าพูดขนาดนี้ ทำไมเขาถึงกล้าพูดอย่างนั้น ค่ะ
แล้วความคิดเร็วที่ลุงพลบอกมันก็เป็นความรู้สึกของเรา
ซึ่งเราไม่ได้ยังยังไม่ได้บอกว่าลุงพลเลวครับ
มองเห็นความสนิทของน้องชมพู่กับลุงพลที่ดูว่าโอ๊ยทำไมสนิทกันมากเกินไป
รักน้องมากเกินไปหรือเปล่ามันมันมี มันมีอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้คิดแบบนั้นนะคะ
เพราะว่าถ้าเห็นหน้าลุงพล ชมพู่จะ ร้องตามเลย ร้องตามเลย
ถ้าอยู่อีกคนละฝั่งถนนก็จะไปลุงจะไปลุงเลย อืมครับ
แล้วเราเราก็ไม่ได้อยากให้มันมีการกระทบกระทั่งกัน
แค่เราน้องก็เป็นเด็กเราก็แค่ดึงน้องมาอย่าให้ติดเยอะ
อย่าให้ติดมากไปถ้าเกิดน้องโตขึ้นโตขึ้นแล้วยังเป็นอย่างนี้
ยังอยากจะไปนอนบ้านป้าบ้านลุงคือน้องโตแล้วนะอืม
เป็นเด็กผู้หญิงนะค่ะเราเป็นแม่เราก็ต้องดึงดึงบ้างค่ะ
แล้วอย่างคุณพ่อเป็นผู้ชายเหมือนกันอย่างนี้เคยบอกลุงพลไหมว่า
มันเกินไปแล้วสนิทกับลูกฉันเกินไป ไม่บอก ไม่ได้บอก
แต่เรา คือตอนนั้นน่ะ เราไม่ให้ลูกเราไปเลย มันก็ยังไม่มีอะไรเกิน อืม
แล้วเราก็แค่ดึงดึงลูกมาด้วยความรู้สึกของเราเองอืม
คือผมก็พยายามนั่งคิดแล้วก็ดูเหตุผลนะคุณพ่อคุณแม่นะ
คือเรื่องนี้ก็อย่างที่เรียนทุกท่านนะฮะตำรวจเขายังไม่ได้
มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครอย่างเป็นทางการ ถ้าจะเอาเนี่ย
พุ่งไปที่ตัวลุงพลเนี่ยวันนี้ตามที่คุณแม่คุณพ่อสงสัยเนี่ย
มันจะมีเหตุผลอะไรที่ ทำกันจนถึงตายจนถึงชีวิตแบบนี้
เรื่องเหตุผลเรื่องเหตุจูงใจ ถ้าสมมุติว่า รักเด็กคนนี้มาก
จะรักเหมือนลูกเหมือนหลานหรือว่าจะรักอะไรยังไงก็แล้วแต่
อยากมาเป็นลูกตัวเองก็แล้วแต่หรือจะผิดใจอะไรยังไงกัน
หรือทำไมมันมันจะมีเหตุผลอะไรที่คนจะทำร้ายเด็กสักคนหนึ่งจนเสียชีวิต
แล้วต้องเอาศพไปซ่อนถึงภูเหล็กไฟ เหตุผลอันนี้
แม่ยังไม่ได้คิดเรื่องเหตุผลหรือว่าแรงจูงใจอันนี้ค่ะ อืม
แม่ก็แค่สงสัยเรื่องไทม์ไลน์ แล้วก็ทำไมลุง พูดว่าเรื่องไอ้ ใช่ครับ
รู้ว่า น้องหายนี่ก่อนรับพระ หรือหลังรับพระ
ทำไมพูดไม่ตรงกับสดิ้งอืมลุงรู้ก่อนสดิ้งด้วยเหรอ
เราสงสัยแค่แค่เวลาหรือไทม์ไลน์นี่แหละ สงสัยแค่ไทม์ไลน์
จะทำหรือไม่ทำเหตุจูงใจอะไรคือเราไม่ได้คิด แต่ไม่ได้คิดเรื่องมูลเหตุ
ไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้คิดตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดเราคิดแค่ไทม์ไลน์นี่แหละ
แต่ออกมาขนาดนี้เนี่ยมันไม่ทำให้เขาแบบโอ้โหเสียหายไปหมดเลยเหรอ
อันนี้มันก็ ใช่ เราต้องเคลียร์ให้นั่นให้มันสะอาดแล้วก็ เราเป็นญาติกันนะ
ต้องอยู่ด้วยกันอีกนานค่ะ อืมเอาถามจริงจริงถ้าถ้ามันออกมาแล้วเนี่ย
สรุปแล้วไม่ใช่ลุงพลเนี่ยอะ ยังยังมองหน้ากันติดไหมเนี่ย
เราคิดว่าถ้ายังเป็นญาติกันต่อไปนะถ้าลุงพลบริสุทธิ์จริง
มันก็ต้องได้มองหน้ากันนะคะ ลุงพลก็ยังสงสัยเราเลย อืม
อ่าใช่เขาก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อตรงเต็มเต็มอะนะ
แต่เขาบอกอมยิ้มใช่ไหมแล้วก็บอกว่าบอกติว่า
มีคนที่รู้ดีอยู่ ถึงไม่ใช่รายการนี้ที่เขาไม่ได้บอกออกสื่อ
คือรายการอื่นก็มีที่เขาบอกว่าสงสัยแม่พ่อแล้วเราก็ไม่ได้เสียใจเลย
ทุกคนมีสิทธิ์สงสัยเราเพราะน้องตายคนเดียว ไม่มีใครรู้ไม่มี
นักข่าวขึ้นไปทำข่าวนั้นยังตรวจดีเอเลยสงสัยหมด
ทุกคนในหมู่บ้านโดนตำรวจตรวจหมดเลย ตรวจหมดครับ
แล้วพ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกตำรวจไหมคะว่าเราสงสัยใคร
ก็มีบอกเป็นบางคนค่ะแต่ว่าตำรวจก็ไปสงสัยเอาเอง
อย่างกลุ่มยาเสพติดหรือว่าพวกวัยรุ่นหรือว่ามีอย่างอื่นของเขาค่ะ
เขาก็มีหาเองบ้าง คือก่อนหน้านี้คุณแม่บอกกับตำรวจว่า
คุณแม่สงสัยบางคนซึ่งไม่ใช่ลุงพล ค่ะ ค่ะจริง
แล้วตอนนี้พอแม่สงสัยลุงพลแม่ได้บอกตำรวจหรือยังคะ
ว่าแม่สงสัยลุงพล เอ่อแม่ได้บอกตำรวจว่าแม่สงสัยลุงพลก็
ตอนสุดท้ายนี่ค่ะคือแม่มีคนที่แม่สงสัยแล้วแม่ก็บอกไปบอกไป
คือตำรวจก็เคลียร์หมดแล้ว อืมค่ะแล้วแม่ได้ปรึกษาตำรวจไหมคะ
เพราะการที่จะออกมาบอกว่าสงสัยใครเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับรูปคดี
และส่งผลกระทบกับความรู้สึกด้วยซ้ำตำรวจแนะนำอะไรแม่ไหมเวลา
เพราะตำรวจก็ต้องเห็นคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอะ แนะนำไหมคะการที่จะออกมาบอกว่าฉันสงสัยคนนี้มันพูดได้ไหมมันควรจะพูดไหมหรือยังไง ค่ะใช่ อันนี้
แม่ก็ไม่ได้ปรึกษาเรื่องพวกนั้นนะคะ คือเรื่องสงสัยลุงพลอะแม่ก็ถามเออแม่ก็ถามอยู่ว่าแม่สงสัยลุงพลอะจากคลิปข่าว ครับ
แม่แม่สงสัยลุงพลเป็นคนสุดท้ายน่ะเพราะว่าตำรวจก็
คนนี้ก็เคลียร์ให้แล้วนะแม่คนนี้ก็เคลียร์ให้แล้วนะแม่ อืม
แล้วแม่จะบอกได้ไหมแม่ก็ปรึกษาอยู่
แต่ว่าเออยังไงก็ลองคุยคุยเคลียร์กันดูแล้วกันนะ
แล้วแม่ก็ไปคุยกับตากับยายกับน้องน้องค่ะ ค่ะ
น้องก็บอกว่าน่าจะออกมาเคลียร์กันนะ
แล้วพอยายพูดกับป้าแตนคือเรื่องมันก็ตูมค่ะ
แล้วมีคนอื่นเขาสงสัยลุงพลเหมือนกันไหมคะหรือว่าเฉพาะคุณพ่อกับคุณแม่
น้องเหรอคะ น้องก็มีค่ะ ก็มี
น้องก็มีสงสัยเหมือนกันแล้วก็อยากให้แม่น่ะช่วยถามลุงแล้วก็เคลียร์ อืม
ฟังฟังหมอปลาแล้วว่ายังไงหมอปลาบอกไม่ใช่ลุงพลหรอก
สามสี่คนในครอบครัวนี่แหละไม่รู้ใครหมอปลาไม่ได้เอ่ยชื่อ
หมอปลาอยู่ที่บ้านหมอปลา ก็เป็นคนอื่นค่ะ

สำหรับสำหรับแม่นะแม่แคร์คนในครอบครัวมากกว่า ครับ
หมอปลาก็เหมือนกับโซเชียลทั่วไปทุกคนอะ อืม
คนในสังคมออนไลน์ตั้งคำถงคำถามพวกนี้แม่กับพ่อบอกไม่สนใจ
ไม่สนใจครับเราสนใจแค่คนอยู่ในครอบครัว
คนอยู่ที่บ้านบ้านนั้น อืมคุณตาคุณตาชาญกับคุณยายสมควรได้คุยหรือยัง
คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ย หลังจากที่ออกมาตั้งข้อสงสัยลุงพลเนี่ย คุยค่ะ คุยแล้ว
ได้คุยกันแล้วเหรอ คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง คุยค่ะ คุยแล้วครับ
ก็ให้กำลังใจกันค่ะ วันนี้ยายก็โทรมาหลายครั้ง โทรมาว่า
โทรมาว่าถึงหรือยัง จะกลับวันไหนเป็นห่วงนะ แล้วเป็นยังไงบ้าง อืม
ก็โทรมาค่ะจากเมื่อก่อนก็ยายก็ไม่ค่อยโทรเพราะว่า อืม
เครียดเรื่องที่ว่าคดีไม่คืบอะค่ะอืม
แล้วพอเรามากรุงเทพยายก็โทรหาตลอด อืมคุณตากับยายไม่มีเหรอแบบ
โอ้โหลูกไปพูดอย่างนี้แล้วครอบครัวไม่ยุ่งแตกแยกกันหมดแล้วลูกเอ้ย
ทำไมไปพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมีว่ายายยายก็ไม่ได้พูดแบบนั้นค่ะ
ยายบอกว่าอยากให้ลุงพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าตามข่าวนี้ทำไมพูดกลับไปกลับมา
อืมแล้วหนูก็ถามว่ายายถ้าเป็นลุงพลจริงจริงยายจะทำไงอืม
ก็สุดตะเวนตกรรมเถอะใครทำอะไรถ้ามันถ้ามันจริงน่ะ
ยายก็บอกว่าปล่อยไปตามกฎหมาย อืม ตาล่ะตา ตาแม่ยังไม่ได้คุยกับตาเลยค่ะ
ไม่ค่อยได้คุยกับตาเพราะตามัวแต่ไปเลี้ยงวัว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้คุยกับคุณตาคุณยายด้วยนะ
ทีมข่าวของเราตอนนี้อยู่กับคุณตาคุณยายเดี๋ยวจะสดเข้ามาคุณแม่คะพอ
พอคุณแม่ออกมาพูดว่าสงสัยในตัวลุงพลเนี่ยนะลุงพลคือแบบน้ำตาคลอเลยนะ
ป้าแตนนี่ร้องไห้เลยนะแม่แม่เห็นข่าวนะคะ แม่อยากจะบอกอะไรสองคนนี้ไหมอะณตอนเนี้ย เห็นค่ะ
แม่อยากจะบอกว่าป้าแตนเป็นพี่นะ ที่แม่ออกมาพูดแบบนี้เพื่อที่จะคลายข้อสงสัย
แล้วก็ในคือแม่ไม่ได้สงสัยด้วยความรู้สึกว่าอคติหรือว่าโกรธ
หรือความคิดส่วนตัว จากคลิปข่าวต่างๆที่ลุงพลตอบคำถาม แล้วมันมีบางคลิปที่แบบว่าลุงพลน่ะรู้ก่อนสดิ้ง
คือ มันยังไงอะ อืม แล้วก็ห่วงเวลาที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์
มันก็ไม่มันไปใหม่เรื่อยเรื่อย พอพระออกมายืนยันว่าลุงพลพูดว่าเอ่อ
อะไรเกือบไม่ได้มานะเพราะเพราะหลานหายน่ะลุงพลก็ไปว่าพระ
พอพ่อแบมออกมาพูดว่าเห็นลุงพล ลุงพลก็ไปชี้แจงกับพ่อแบมว่าต้องแบบนี้แบบนี้นะ
เวลานี้นะ คือมัน มันก็ทำให้แปลกใจค่ะ อืมพ่อล่ะคะ ครับ
พ่ออยากจะบอกอะไรลุงพลหรือป้าแตนนะตอนนี้ไหม
ก็เหมือนแม่แหละเพราะว่าเราดูข่าวด้วยกัน ครับ อยากจะบอกป้าแตนว่าเราเป็นญาติกัน
ที่แม่ทำแบบนี้เพราะว่าเราต้องอยู่กันต่อไป อยากให้ลุงออกมาพูดให้มันขาวสะอาดแล้วก็
ขอให้ ค่ะ อยากให้พูดให้เคลียร์ จนถึงณตอนนี้เคลียร์หรือยัง
อย่างวันนี้คือไทม์ไลน์อันสุดท้ายที่เห็นวันนี้แหละค่ะ
เก้าโมงครึ่งอะ ก็เปลี่ยนไปอีกแล้ว อืม
โมงครึ่งลุงรู้แล้วว่าชาวบ้านบอกที่สดิ้งไปถึงบ้านป้าแตนน่ะคือ
จะมีแค่ป้าแตนแล้วก็โอมกับน้ำมนต์อยู่ที่บ้าน แล้วสดิ้งก็บอกป้า
บอกป้าว่าน้องหายแล้วลุงไปไหนล่ะ ลุงไปรับพระ
สดิ้งไปกับเพื่อนอีกคนนึงครับซึ่งพูดเหมือนกันว่าลุงไปรับพระ
ผมขอย้ำอีกครั้งนะฮะ ลุงพล ขอท้าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ว่าใครบริสุทธิ์ ใครบริสุทธิ์กันแน่ด้วยการเข้าเครื่องจับเท็จ
ได้ เรายอมค่ะ พร้อมค่ะ ได้ครับ เรายอม พร้อม อืม
ลุงพลบอกว่า ไปสาบานกันไหม วัดพระแก้ว
ไม่ต้องถึงกับเอาตายอะ เอาแค่ ชิบหายก็พอ
อันนี้ขออนุญาตนะฮะตามคำพูดเขา ผมผมเสนอให้ไปวัดภูผา
ที่วัดภูผาแอกของเราค่ะ ค่ะใช่ที่วัดถ้ำที่บ้านของเรา ที่บ้าน
อืม ลุงพลบอกไม่ต้องเอาถึงตายเอาแค่แบบเนี่ยอ่า ครับ
หายก็พออย่างเงี้ย ขอให้เป็นคนทำจริงจริงครับ
เฉพาะคนที่ทำจริงจริงเท่านั้นครับต้องโดน โดนว่า
โดนไอ้ถึงตายหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะชิบหายเนี่ยอืม
ถ้าคนไม่ได้ทำก็อย่าให้ชิมหายเลยแต่จะให้สาบานกัน
คือยายบอกแล้วว่าอยากให้สาบานกันทุกคนเลยลูกยายน่ะอืม
ค่ะ ค่ะ มันยุติธรรมดี ทุกคนในบ้านเลยเหรอ ใช่ครับ
มีห้าห้าคนใช่ไหมพี่น้อง ไม่ ไม่รวม ลูกเขย อืม ค่ะ มีมี เขยเขยอีกสาม
ยุติธรรมดีค่ะค่ะ ทุกวันนี้เราไม่มองคนนอกบ้างเลยเหรอ
ก่อนเถอะค่ะสะสาง ในครอบครัวให้ เสร็จ ก่อน เอาให้มันสะอาด ก่อน อืม
จะหกสิบวันแล้วยังมีความหวังอยู่ไหมทางคดีเนี่ย มีค่ะ
แม่คิดว่า ถ้าตำรวจ พิสูจน์ลุงพลเสร็จแล้ว
ก็น่าจะไปตามคนอื่นถ้าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ครับ

ท่านผู้ชมติดตามข่าวเรื่องน้องชมพู่เยอะเหลือเกิน
ทั้งประเทศก็ว่าได้ผมพูดพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า
คนไทยติดตามทั้งประเทศข่าวน้องชมพู่เนี่ยจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไป
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่มีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่
ติดตามดูข่าวของลูกสาวของเราของครอบครัวเราไหม
ก็อยากขอบคุณคนที่ให้กำลังใจเรา
และคนที่ไม่ให้กำลังใจแล้วก็สงสัยสงสัยในตัวเรา
ก็อยากให้ดูข่าวอย่างมีสติค่ะคิดช่วยคิดตามว่ามันเป็นยังไง
ดูข่าวก็ให้ดูทุกช่อง อย่าไป เจาะจง ดูช่องเดียว ให้ดูทุกช่อง ค่ะ
มันจะมีข่าวบางช่องที่แบบว่ามันจะแตกต่างกัน

บางคนบอกว่าแม่ไม่ค่อยร้องไห้เลย
พ่อก็ไม่ค่อยพูดทำไมไม่ร้องไห้เลย

เราต้องร้องไห้ออกสื่อแล้วอย่างวันนี้มานี่

ไม่ได้ออกสื่อตอนนี้คือกี่นาทีล่ะอืมอืม
ไปถ่ายไหมตอนที่แม่พักอยู่แม่ร้องไห้ไหมได้ไปถ่ายถ่ายหน้าแม่ไหมอืม

หมายถึงว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

แม่คิดว่าถ้าสำหรับคนอื่นอะอืม
เราจะเอางานเราอยากได้คนร้ายค่ะ
ตำรวจมาสอบเราก็ต้องตั้งใจตอบคำถามให้ดีไม่ใช่มัวแต่ฟูมฟายร้องไห้
แล้วไม่ใช่แค่ตำรวจสอบแขกชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างคือมามาก
แล้วอย่างเอ่อเจ้าหน้าที่หรือว่าสำนักงานต่างต่างที่มาช่วยเหลือเรา ครับ
เขาก็ไม่ใช่ว่าจะมาให้เรานั่งฟูมฟายจนไม่รู้อะไรเลย
คือเราต้องมีกรอกเอกสารมีการช่วยเหลือโน่นนั่นนี่

ล่ะด้วยความที่พ่อไม่ค่อยพูดอย่างที่บอก
เนี่ยเปิดโอกาสให้พ่อได้พูดและได้บอกอะไรกับคนที่ติดตามไหม
คนที่ไม่ได้อยู่บ้านบ้านเราแล้วก็ไม่ใช่ครอบครัวเรา

เพราะว่าเขาอยู่ไกลใครจะคิดยังไงใครจะนึกแบบไหน
ใครจะพูดยังไงใครจะพิมพ์แบบไหนก็พิมพ์ได้หมด
คำพูดคำด่าคำสาบแช่งคำชม ก็พูดได้หมดครับ ครับ ค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่ช้าไม่นาน คดีน้องชมพู่ความจริงก็จะปรากฏจนได้
สุดท้ายยังไงก็ต้องมีคนทำอะไรกับน้องชมพู่คนหนึ่งนั่นแหละนะ
หรือจะกี่คนก็แล้วแต่ทำอะไรกับน้องชมพู่เนี่ยเดี๋ยวตำรวจกำลังคลี่คลายคดีอยู่
เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านนะฮะขอบพระคุณมากที่มาพูดคุยกันแล้วก็ให้ข้อมูล

เรามีเรื่องของคุณตาคุณยายนะครับคุณตาคุณยายของน้องชมพู่
ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคุณสาวิตรีนะอยู่ที่บ้านกอกแต่เดี๋ยวจะคุยกับเรา
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะพักกันครู่เดียวครับ
ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เราคุยเรื่องคดีน้องชมพู่กันหน่อยนะฮะค่ะ
ทางคดีเนี่ยรอความคืบหน้าจากทางตำรวจอยู่นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือณขณะนี้เนี่ย
เป็นเรื่องในครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นี่แหละ นะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ใช่ค่ะ
อย่างที่ทราบแล้วฮะ คุณแม่น้องชมพู่ก็พุ่งปมสงสัยไปที่ลุงเขยลุงเขยก็คือสามีของพี่สาว
อย่างที่เห็นเนี่ยครับทุกผู้ชมครับนี่คือครอบครัวของน้องชมพู่ นะ มีผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ค่ะ
ก็คือคุณตาคุณยายของน้องชมพู่นะถ้าเราเรียกตามน้องชมพู่เป็นหลักนะ คุณตาชาญคุณยายสมควรหลาโพนะ
คุณตาชาญคุณยายสมควรเนี่ยมีลูกอยู่ห้าคน ลูกสาวสี่ลูกชายหนึ่ง ค่ะนะฮะ ลูกสาวหนึ่งในนั้นก็คือ
คุณแม่สาวิตรีคุณแม่ของน้องชมพู่ที่มาคุยกับเรานะครับตอนนี้คุณตาชาญกับคุณยายสมควรหลาโพอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวจะคุยกับเรา นะ ใช่ค่ะ
เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าถามใจใครสักคนหนึ่งที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยโอ้โหคุณเขียนมาสอน
มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับลูกกับหลานนะ ใช่คุณยายก็เคยให้สัมภาษณ์ไงบอกว่าโอ้โห
ไม่อยากจะให้แบบมีปัญหากันในครอบครัว ใช่นะแค่เรื่องที่เกิดขึ้นกับหลานสาววัยสามขวบคนเดียวก็จะแย่แล้ว เนี่ยมันต่อเนื่องมาถึงตอนนี้คุณตาคุณยายนะครับอยู่ที่บ้านกกอกนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณตาคุณยายนะ สวัสดีครับคุณตาคุณยายครับสวัสดีครับ ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ เอ้ย จ้าได้ยินชัดเจนนะครับ คุณตาคุณยายเป็นยังไง บ้างครับตอนนี้ ตอนนี้จะหกสิบวันแล้วคุณตา คุณยายคดีของหลาน ครับได้ยินชัดเจน จ้า ก็
สาวเป็นยังไงบ้าง ใช่ ก็ก็อยู่ไปอย่างนี้แหละก็รอฟังข่าวรอฟังตำรวจเขา ครับ ตำรวจล่าสุดได้บอกกับคุณตาคุณยายว่ายังไงบ้างไหมเคยได้ได้ข่าวได้คราวกันบ้างไหมฮะ
ไม่ได้บอกอะไรนะไม่ไม่เคยไม่ไม่ค่อยได้ข่าวกับตำรวจเท่าไหร่ อืม คุณยายคะ จะได้จะได้ข่าวก็
ครับ จะจะได้ข่าวยังไงครับคุณตา เชิญครับ ต่อเลยค่ะขออภัยค่ะ
โอ้จะรู้ข่าวก็ในเมื่อดูทีวีดูโทรทัศน์นั่นแหละจะรู้ข่าวอะไรอะไรก็ดูทีวีถึงจะรู้ อืม เอาลูกๆไม่มาบอกเลยเหรอ
เพราะว่าลูกเองตำรวจก็เชิญไปพูดไปคุยไปสอบถามบ่อยนะทั้งลูกสาวลูกเขย
เขาไม่ได้บอกนะ ถามก็ว่าเออมันเป็นความลับ

ก็รู้สึกเสียใจอยู่

ลูกจะมีอะไรกันไม่มี

ได้คุยได้บอกกับลูกยังไงบ้างไหมคุณยายคุณตา

ก็บอกตอนตอนมีเรื่องกันแล้วครับอืม แล้วคุณยายได้คุยกับใครบ้าง
บอกลูกว่าให้คุยกันมาคุยกันมานั่งคุยกัน
ก็บอกลูกอยู่ค่ะบอกบอกลูกคนไหนคุณยายที่ว่าให้มานั่งคุยกัน
ทั้งป้าแตนทั้งสาวิตีนั่นแหละ ก็ลูกทั้งหมดนั่นแหละ อืม
โอ้ยเขาเป็นคนโบกเวก คนโบกเวก พูดเสียงดัง ใจร้อน
แล้วเขาสนิทกับน้องชมพู่ขนาดไหนคะลุงพลกับน้องชมพู่เนี่ยค่ะคุณยายพอรู้ไหม
พอรู้เขาก็รักหลานอยู่รักหลานมากด้วย ถ้าตอนนั้นนะ ตอน ยังอยู่ก็รักหลานมาก
ไปไหนก็เอาไปด้วยนั่นแหละครับคือ
คือลุงพลเป็นคนอาจจะออกโหกเวกใจร้อนหน่อย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปทำร้ายอะไรน้องชมพู่
ทางคดียังไม่ได้มีการกล่าวหาอะไรกัน
แต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แล้วคุณยายบอกว่าได้บอกลูกไปว่าเออมานั่งคุยกันเถอะ
เขาได้มานั่งคุยกันหรือยังหรือว่าเขาได้นัดหมายกันบ้างไหมว่าเออมาคุยกันหน่อยพี่น้องจับเข่าคุยกันหน่อยเนี่ย อืม
ยังยังไม่ได้มา ก็ยายกะว่าจะ วันสองวันนี้แหละจะนัดคุยกัน
วันสองวันนี้นะ เห็นคุณคุณแม่น้องชมพู่เมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยด้วยเนี่ยคุณยาย
คุณแม่บอกว่าคุณแม่สาวิตรีนะนุษย์ใช่ไหมชื่อเล่นชื่อนุษย์ใช่ไหมยายคุณแม่น้องชมพู่
คุณแม่บอกว่า คุณแม่บอกว่ายายเนี่ย
บอกว่าอยากให้ลูกทุกคนไปสาบานกันให้หมดเลย จริงหรือเปล่ายายบอกอย่างนี้จริงหรือเปล่า
จริงยายก็พูดอย่างนั้นแหละ เออ ก็มันจะได้ขาวสะอาดจากกันไงถ้าคนไหนกลัวน้ำ ทำไมอะทำไม
สาบานก็คงจะไม่ไปถ้าใครไม่กลัว ก็ คนที่คนไหนบริสุทธิ์เขาก็

ก็ถ้ำพระแอก

ยังไม่ทันได้นัดกัน

บอกแต่ละคนบอกป้าแตน
สายฝนนั่นแหละครับค่ะ

เพราะว่าลุงพลก็เคยถูก
พัดพิงตกเป็นผู้ต้องสงสัยบ้าง

ยังให้กำลังใจไหมยังอยากบอกอะไรไหม

กำลังใจทุกคนนั่นแหละ

คุณตาล่ะคะคุณตาอยากบอกอะไรบ้างไหม

เหมือนแม่เขาพูดนั่นแหละเหมือนยายพูดนั่นแหละ

สาบานให้จิตใจ

ลูกทุกคนไม่ได้ทำร้าย

ดังนั้นเมื่อมีการกล่าวหากัน
อยากให้มา
คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน

แล้วก็จะได้มองหน้ากันให้ติดด้วย ครับ คือคุณตาคุณยายคุณตาสมควร

มองว่าเชื่อว่าลูกทั้งลูกเขยจะลูกคนไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครทำร้ายชมพู่แน่ในครอบครัว
แต่เพื่อให้กลับมามอง หน้ากันได้อีกครั้งหนึ่ง ทำพิธี สาบานดื่มน้ำสาบานกันซะ ใช่ ใช่
จะได้กอดกันได้สนิทใจอย่างนี้เหรอใช่
ใช่ อืม
ในครอบครัวตั้งแต่ อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันเคยมีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นขนาดนี้ไหมฮะ
ไม่มีเรื่องรายแรงถึงขนาดนี้เลยค่ะแค่ทะเลาะกันเล็กน้อย

แต่พอมาสงสัยกันเองแบบนี้ค่ะคุณตาคุณยายแล้วหลังจากนี้จะมองหน้ากันติดไหมจะกลับมารักกันเหมือนเดิมไหม
ก็มันก็ ค่อยเป็นไปนั่นแหละถ้า ถ้าสาบานกันแล้ว จับคน ได้
ได้แล้วก็มันก็ค่อยดีกันขึ้นนั่นแหละ ครับ
คุณตาคุณยายเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ที่เขาบอกว่าในหมู่ลูกเขยหรือว่าลูกชายของคุณตาเองเนี่ย
อย่างเมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังคลิปตอนที่กระแตลูกชายคุณตาเขามีปัญหากับลุงพลลูกเขยเนี่ย ค่ะ
คือผู้ใหญ่ทะเลาะกันแล้วมันมันจะลามแล้วก็ไปลงที่เด็กเนี่ย
มันจะเป็นไปได้ไหมในความคิดของคุณตาคุณยาย
มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ใช่
มันก็ทะเลาะกันก็เขาก็โกรธกันแค่ไม่กี่วันเขาก็หาย
คือแต่แต่ละคนมันอารมณ์ร้อนครับนี้ก็เขาก็ผ่านมาก็เกือบปีแล้วเนี่ยอืม
มันก็คนละ อันกันเนอะ แบบว่า ของกะแตกับ ลุงพลก็อันหนึ่งมัน
มันคนละอย่างกันกับน้องชมพู่มันคนละอันกัน
เชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกัน ค่ะ คุณตาคุณยายครับสุดท้ายแล้วครับ
ฝากบอกอะไรไปถึงลูกหน่อยไหมเผื่อจะดูเนี่ย
ไทยรัฐนิวโชว์อยู่บางทีไม่ได้เจอกัน

ปะปังมีอะไรฝากบอกถึงลูกกันหน่อย
ยังไงก็ขอให้ถอยกันคนละก้าวนะ

ยังไงที่เราจะประคองจิตใจของเรา
อะไรที่มันร้อนก็ให้มันผ่อนลงมา

ขอให้ลูกใจเย็นติดตองมีสติมีสติ

ยังไงก็พิจารณาดูให้ ท่วนถี่นะ

คุณตาอยากให้ลูกสาวที่สงสัยลูกเขยเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูด

หรือว่า บอกว่าไม่สงสัย
แล้วหรือยังไงอะไรแบบนั้นไหมหรือว่าไม่เป็นไรพูดไปแล้ว
ก็พูดไปก็ว่ากันไปหรือยังไง คิดนะ คิด คิดว่า คิดอยากให้ถอน
คำพูดถ้าหากถ้าหากเราเราไม่ได้ตั้งใจที่จะสงสัย ก็คิดอยากจะให้
ถอนคำพูดแล้วก็ให้มาคุยกันเออเรา แบบที่เราพูดไป บางทีเรา
ไม่ได้ตั้งใจพูดไปเอออย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าเรามาถอนคำ
พูดเรามาให้อภัยกันมันก็จะดีขึ้นเยอะ อืม ครับ ค่ะ อ่าเดี๋ยว รออีกสองสามวัน
คงจะได้คุยกันนะฮะในครอบครัวตามที่คุณตาคุณยายบอกยังไงไป
กำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบพระคุณที่ได้คุยกันนะครับผมขอบคุณมากนะคะคุณตาคุณยาย
เรื่องนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพราะเป็นความสูญเสีย
มุมหนึ่งก็ต้องให้กำลังใจมุมทางคดีเราก็ต้องตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะมีข้อมูลที่ชาวบ้านเขาให้กับทีมข่าวของเรา
ที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้ เราบอกว่าเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่แรกเลยนะคะ ใช่ครับ อืม
นางอุตภิษเป็นนามสมมุติ เขาขอให้ทีมข่าวเรียกชื่อเขาแบบนี้ เขาขอใช้ชื่อนี้
นางอุตภิษ อันนี้ทีมข่าวค่ะ อันนี้คุณระวีการ
คุณผู้ชมจำชื่อนางอุตภิษได้ถึงขั้นส่งข้อความมาถามทางเฟซบุ๊ก
ว่าวันนี้มีข้อมูลอะไรจากนางอุตภิษบ้าง นี่ค่ะคือข้อมูลเนี้ย
เขาให้ข้อมูลมาว่ามีผู้ชายคนนึงโทรศัพท์เข้าเครื่องโทรศัพท์มือถือของคุณแม่น้องชมพู่
ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มสิบเอ็ดพฤษภาคมในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปครับ
อุตภิษบอกว่าวันนั้นแม่ของน้องชมพู่ชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้าน
ก่อนจะออกไปรับลูกที่บ้านผู้หญิงอ้วนที่ตินเขาบ้านกกตูมตามที่มีคนโทรมาบอก
ซึ่งประเด็นนี้เราถามคุณแม่น้องชมพู่ไปแล้วคุณแม่บอกว่าเป็นเหมือนกับร่างทรงที่เขาบอกข้อมูลมา
แม่ก็ออกไปตามหาคิดว่าจะเจอน้องอยู่ตรงนั้นน่ะนะ มีคนโทรเข้ามานะคะนางอุตภิษบอก
เธอถือวิสาสะรับโทรศัพท์แทนแม่ของน้องชมพู่เพราะว่าแม่ไม่อยู่โทรศัพท์วางอยู่ชาร์จแบตอยู่
ปลายสายเป็นเสียงผู้ชาย นี่นะคะครับแล้วผู้ชายคนนี้พูดขึ้นมาว่าลูกหายเหรอ
ตัวนางอุตภิษบอกว่าเธอก็บอกไปแล้วว่าไม่ใช่แม่น้องชมพู่ พ่อกับแม่กำลังไปรับลูกเขา
เสียงปลายสายที่เป็นเสียงผู้ชายอะค่ะหัวเราะคล้ายกับเป็นการหัวเราะแบบสะใจ ครับ
แล้วก็วางสายไปเลย นางอุตภิษยืนยันว่ามีคนได้ยินหลายคนเพราะเธอเปิดลำโพงโทรศัพท์มือถือนะคะ
เปิดสปีกเกอร์โฟนเอาไว้ครับมีพยานได้ยินเหมือนกันค่ะ
ลืมไปแล้วเรื่องเนี้ยพี่ก็ลืมไปแล้วน้องเขาบอกว่า

ย้อนกลับไปแต่ไม่รู้ว่าพี่แตน

นางอุตภิษยืนยันว่าเป็นคนรับโทรศัพท์จริงและโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของแม่ชมพู่จริง
จำได้ถึงขั้นที่ว่าโทรศัพท์เป็นเครื่องสีขาวขาวนี่นะคะ
เขาบอกจำได้จริงจริงอืมทีมข่าวก็ตามหาผู้หญิงอีกคนนึง
ที่นางอุตภิษอ้างถึงเธอชื่อเข้าฟ่างเป็นนามสมมุติค่ะครับ
บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมด้วยกันตอนนั้นเป็นช่วงค่ำ
คนอยู่ที่บ้านน้องชมพู่เยอะแยะเต็มไปหมด ข้าวฟ่างคนนี้ก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะ ครับ
ว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องของแม่น้องชมพู่จริงนางอุตภิษเป็นคนรับสาย
แล้วเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้ชายที่โทรมาจริงจริงนี่ค่ะ
แต่เธอบอกว่าเธอจำไม่ได้ว่าโทรศัพท์ของแม่น้องชมพู่สีอะไรกันแน่ อืม
มีเสียงโทรศัพท์เข้า แล้วทีนี้ก็จะมียายคนหนึ่งอะ
บอกว่าเออโทรศัพท์เฮาเนาะไปรับแน่อะไรนี่แหละ
แล้วทีนี้เอ่อพี่ก็เลยไปรับโทรศัพท์ แล้วก็ได้ยินเสียงเป็นผู้ชายพูดอะ
ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าหนูหนูไม่รู้ว่าแกคุยกับใครค่ะ
แต่ว่าเห็นแกรับโทรศัพท์เราเปิดลำโพงเพราะเขาก็มีเนี่ยสื่อมัน
เนาะถ้าเราเสียงหัวเราะเพราะว่าอยู่อยู่ใกล้กันไหม
ว่าคนในนั้นก็เยอะนะคะผู้เท่าผู้แก่ที่นั่งอยู่ในใต้ถุนบ้านนะ
จำได้ไหมว่ามันเป็นสีอะไรคะ อันนี้หนูหนูไม่รู้จักนะคะ
สีขาวหรือสีดำจำได้บ่ จำจำไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าน่าจะเป็นเครื่องเก่าแกหรือเปล่าคะเขาไม่มั่นใจ
ไม่ไม่ได้เห็น ไม่ได้จับโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีสองคนแล้วนะคะที่ให้ข้อมูลตรงกันเรื่องของ
สองคนที่ให้ข้อมูลก็คือนางอุตภิษกับข้าวฟ่างเป็นนามสมมุติทั้งคู่
ทีมข่าวไปเจอพยานอีกคนนึงอ่าก็เป็นชาวบ้านบ้านกกอกนั่นแหละ
ครับ เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นได้ยินแค่คนคุยกันว่าแม่ของน้องชมพู่จะไปรับลูกกับผู้หญิงคนนึงที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้ภูเขา
แต่ตอนที่มีคนรับสายโทรศัพท์เนี่ยเขาบอกเขาไม่เห็นเห็นแต่คนมุ่งไปที่แคร่ไปอยู่กันตรงนั้น
แต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูแต่ก็มีคนพูดกันเหมือนกัน ว่ามือถือของแม่น้องชมพู่อะมีคนโทรเข้ามาได้ยินแค่นั้นแหละ ครับ คือเป็นการพูดต่อกันออกมานะคะว่ามีคนโทรศัพท์มาเบอร์แม่น้องแบบนี้นะคะ ว่าให้ไปรับ
น้องที่ตีนเขาบ้านเขาอยู่ตีนเขาติดสระน้ำพูดอย่างนี้ค่ะให้พ่อกับแม่ไปรับอย่างนี้นะคะโทรมาบอกว่าฝากไว้กับผู้หญิงคนหนึ่งคล้ายๆเป็นผู้หญิงที่ติดยาแล้วก็พ่อกับแม่ก็พากันรีบเดินออกไปอย่างนี้นะคะพากันตั้งกลุ่มคุยกันแล้วก็พากันเดินออกไปอย่างนี้นะคะ
เอาตรงตรงนี้พี่ไม่เห็นนะคะว่าใครรับสายเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เข้าไปอยู่ใกล้โทรศัพท์อย่างนี้นะคะ
ก็อยู่ห่างพอสมควรอย่างนี้นะคะ พี่ก็เลยไม่เห็นว่าใครเป็นคนรับอย่างนี้นะคะ
แต่ก็เขาก็บอกต่อตรงแค่นั่นแหละออกมานะคะเพราะกลุ่มนั้นก็อยู่ตรงแค่เขาพากันลุมกันดูนะคะ
นี่นะคะคนนี้ชื่อว่าปานก็เป็นชาวบ้านกกอก
ทีนี้ค่ะป้ายูค่ะเป็นแม่ของปานเขาก็อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ช่วงค่ำวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ป้ายูบอกว่าไม่เห็นว่าใครรับโทรศัพท์นะคะแต่ได้ยินคนที่อยู่ตรงแคร่หน้าบ้านพูดกันว่า
มีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่เครื่องของนุษย์นุษย์ก็คือชื่อเล่นของแม่น้องชมพู่อะค่ะ
แก่กว่ายายอีกก็บอกว่าเออไปรับไปได้ใครรับเป็นนะรับให้ด้วยนะโทรศัพท์อีนุษย์น่ะมันดังน่ะ
ผู้เท่าเขาไม่ได้ไปน่ะ จ้ะแต่ผู้เท่าคนที่พูดอยู่ตรงนั้น ใช่หลายคนผู้หญิงน่ะ
บ้านกกตูมบ้านบ้านกกอกมั่งอะ มีแต่ไม่รู้ว่าใครแล้วมันเยอะเนอะ อ่าแล้วมีคนรับไหม
เออซึ่งตอนนั้นแม่ชมพู่อยู่ที่บ้านไหม อ๋อออกไปแล้ว ออกไม่อยู่ ใช่
แบตมันหมดรักษาไว้น่ะ เขาเสียบไว้อยู่ แล้วมีคนนะสงสัยบ้านกกตูมนี่แหละเป็นคนรับ
นี่นะคะจากที่ทีมข่าวได้ข้อมูลแล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ในช่วงค่ำวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ว่ามีใครเห็นหรือได้ยินเหตุการณ์ที่มีโทรศัพท์ผู้ชายลึกลับโทรมาหัวเราะเยาะเย้ยแม่น้องชมพู่บ้างก็จะมีนางอุตภิษยืนยันเพราะว่าเป็นคนรับสายเอง
มีข้าวฟ่างชาวบ้านที่นั่งอยู่ใกล้กันก็ยืนยันว่าเห็นนางอุตภิษรับโทรศัพท์ของแม่น้องชมพู่และได้ยินเสียงหัวเราะของผู้ชายปริศนาคนนี้จริง
ส่วนปานกับป้ายูบอกว่าไม่เห็นไม่ได้ยินด้วยตัวเองแต่ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นก็พูดว่ามีคนโทรมาเข้าเครื่องแม่ของน้องชมพู่จริง
โทรศัพท์เครื่องสีขาวที่นางอุตภิษยืนยันว่าหยิบมารับสายเนี่ยค่ะคุณระวีการก็เลยเอารูปโทรศัพท์สีขาวไปให้ญาติของแม่น้องชมพู่ดูหน่อยว่าเครื่องนี้ ใช่มือถือของแม่น้องชมพู่ไหม ครับ
คุณระวีการไปถามป้าแตนน้าตายตาชาญยายสมควรถามฝนถามน้ำกระแตถามทุกคน ทุกคนยืนยันนะคะ ว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องสีขาวเครื่องนี้เป็นของแม่น้องชมพู่จริงๆค่ะ ครับ อื
คุณแม่น้องชมพู่ที่คุยกับเราเมื่อสักครู่บอกว่าวันนั้นเนี่ยไม่แน่ใจ ว่าชาร์จโทรศัพท์ไว้ที่ไหนแต่จำได้ว่าที่บ้านตัวเองหรือเปล่า ใช่ไหมแต่ว่าไปที่อื่นเนี่ยไม่แน่ใจนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ พูดถึง คุณตาชาญนะฮะซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้คุยด้วย นะครับแต่ว่าใช่แม่บอกไม่แน่ใจค่ะ ค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่

เนี่ยวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย มีชาวบ้านไปช่วยกันตามหาน้องนะ แต่ได้ยินแม่น้องชมพู่บอกว่าเดี๋ยวกลับมานะ ขอไปรับลูกจากผู้หญิงคนหนึ่งก่อนเพราะว่ามีคนฝากลูกไว้ คุณระวีการนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ไปถามป้าแตน ซึ่งเป็นพี่สาวของแม่น้องชมพู่แล้วก็ช่วยกันหาน้องชมพู่ในวันนั้นด้วย ป้าแตน เมียลุงพลอะนะป้าแตนบอกก็พยายามนึกนะ
แต่ก็จำได้แค่ว่าได้ยินเสียงคนบอกว่ามีคนฝากเด็กไว้ที่หมู่บ้านกกตูม ซึ่งป้าแตนบอกว่าได้ยินแค่นี้แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร
นึกได้เท่าที่นึกได้นะ ป้าว่าป้าจำได้อยู่ว่ามีคน
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้แล้วคือมันวุ่นวายหมดจะพูดว่าที่บอกว่ามีคนมาฝากเด็ก
ไว้กับคนบ้านกกตูมอืมเนี่ยป้าอันนี้ป้าจำได้
ไม่รู้ว่าใครพูดนะแต่คำนี้เนี่ยรับรู้แล้วก็ได้ยินอยู่
เพราะผู้หญิงคนนั้นบอกว่าแม่เนี่ยถามกับเขา
เขาก็เลยบอกทางว่าให้ไปทางนู้นทางนี้ อืม อืม อันนั้นที่เหลือ
ได้ยินเข้าหูเข้าหูอยู่เข้าหูคำนี้นะคำนี้นะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็พ่อกับแม่ก็ออกไปแล้วก็มีการตั้งโทรศัพท์
ไว้บนแคร่ แม่ จำได้ไหม อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องนึกอีกนะ
ต้องนึกน่าจะมีหลายคนที่ได้ยินคำคำนี้นะอืม
ถ้าอยู่ในกันเป็นกลุ่มกลุ่มถ้าดูใช่เครื่องใหม่หรือเครื่องเก่า
เครื่องเก่าเครื่องเก่าอืมแล้วตอนนี้แม่ใช้เครื่องนี้อยู่ไหม
ไม่เขาใช้เครื่องสีดำนะถ้าที่ป้าเห็นนะ
บอกว่าไงพังหรือว่าไงตอนนี้มันเหมือนกับ มัน error หรืออะไรของเขาก็ไม่รู้ตอนตอนนั้นที่เขาบอกอะ
มันพังก็ให้เจ้าที่ไปตรวจดูนะว่ามันแปลก
คือมันมันก็โทรกลับได้อะไรได้ถ้าเขายังใช้อยู่เนอะอืม
มันน่าจะมีอะไรที่มันใหม่ใหม่ขึ้นมาได้บ้างก็ได้
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างลุงพลสามีกับคุณแม่น้องชมพู่ที่เป็นน้องสาวนะ
ป้าแตนบอกว่า ตอนนี้เนี่ยนะอย่างแม่น้องชมพู่เองก็สงสัยสามีของป้า
เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ สามีป้าเองก็ประกาศนะ สงสงสงสัยอ่า
แฉวิรกรรมของแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่เรื่องไม่ขึ้นภูเหล็กไฟ
เผาเสื้อผ้าลูกอะไรพวกเนี้ยนะครับป้าแตนบอกว่าตอนนี้นะ
ยังไม่ได้คุยกับน้องสาวเลย แต่ได้ปรึกษากับ พ่อกับแม่แล้วก็คือ
ชาญกับยายสมควรแล้ว ว่าสงสัยคงต้องนัดให้พี่น้องเนี่ยคุยกันหน่อยแล้ว
ค่ะเดี๋ยวรอให้แม่น้องชมพู่กลับจากกรุงเทพก่อนนะเพราะว่าตอนนี้สงสารตากับยายมากนะ
เนื่องจากพี่น้องเนี่ยมีปัญหากันแบบนี้ก็เลยสงสารมาก
พ่อแม่เป็นหลักแล้วก็เรียกพี่น้องนี้มาคุยกันดีกว่า มันไม่ได้ เลยเถิดไปถึงขั้นอะไรมาก
มากกว่าที่เราจะไม่คุยกันไม่ได้ไม่ได้โทรยังไม่โทรเลย
คือเรารู้ว่าเราสามีหรือผัวหรือลุงของเราเนี่ยลุงเนี่ยบริสุทธิ์อยู่แล้ว
สำหรับเราเราก็ต้องทำทุกอย่างค่ะแล้วถ้าเรื่องถ้าเรื่องดราม่าที่บอกว่า
ก็คือที่น้องพูดอะไรมานี้วันนั้นคือเสียใจอยู่ก็คือเราช็อกอะไรอยู่
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือเราก็ปรับตรงที่ว่าก็คือเรื่องน้องนี่คือน้อย
เห็นที่กำลังใจที่เขาให้กับป้ามาไม่ใช่ว่าคือพ่อกับแม่นี่เป็นหลักเลย
พ่อแม่นี่เป็นหลักสองคนนี้ก็คือเพียงพอกับกำลังใจที่ป้าต้องสู้
คิดดูขาลุงน่ะก้าวเข้าคุกไปข้างหนึ่งแล้วนะ ใช่
น้องมาพูดอย่างนี้น้องมาพูดอย่างนี้หนูก็ถามป้าว่า
ป้าควรจะพูดแล้วนะลุงควรจะพูดแล้วนะเราควรจะปกป้องตัวเองแล้ว
ตำรวจเขาห้ามว่าห้ามเล่าให้ใครฟังนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เหลือหรอก
ป้าเล่าหมดแล้ว เออแกอาจจะเชื่อตำรวจก็ได้แม่ อืม แม่ ใช่
เชื่อตำรวจป้าก็บอกว่าเชื่อตำรวจแน่วแน่เหลือเกิน
ก็เลยว่าอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ความคิด
แต่ป้าถ้ามีอะไรก็เล่าให้พ่อแม่ฟังมันสบายใจกว่า อ่านี่ก็เสียงจากป้าแตนในวันนี้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังเป็นเรื่องคดีของน้องชมพู่นะคะ
มันมีประเด็นที่หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ในตัวคุณพ่อของน้องชมพู่
ในช่วงเวลาวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
คือประเด็นนี้คนส่งข้อความมาถามกันเยอะนะคะว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่สงสัยลุงพล
อืมว่าวันนั้นทำอะไรยังไงบ้างครับแล้วคุณพ่อล่ะวันนั้นน่ะคุณพ่อไปไหนอยู่ตรงไหนทำอะไรบ้าง
เมื่อสักครู่พ่อบอกกับเราว่ามีพยานเนี่ย พ่อบอกมีพยานเราเลยไปคุยกับพยานไง อ๋อเหรอ
คนที่พ่อบอกว่าเป็นพยานให้พ่อได้ทีมข่าวของเราไปเจอมาหมดแล้วนะคะ

คุณผู้ชมคะตัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ก็ออกมาเปิดหน้าเลยว่าคนที่สงสัยมากที่สุดเนี่ยก็คือสงสัยในตัวลุงพล ครับ
สงสัยแค่ในช่วงเวลาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
คือสงสัยว่าตกลงลุงพลทำอะไรยังไงกันแน่เพราะให้ข้อมูลไม่ค่อยตรงกันครับ
ลุงพลเองก็เลยถามกลับมาว่าแล้วคุณพ่อของน้องชมพู่ล่ะ อืม
วันนั้นน่ะสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
พ่อทำอะไรมีพยานไหมพ่ออยู่ตรงไหนยังไงบ้างมาแจกแจงสิ
นี่นะคะอันนี้คือไทม์ไลน์ของลุงพลนะคะลุงพลเลยบอกว่าอะ
ผมแจกแจงแบบนี้เลย ผมไปนี่ไปนี่ตามเวลาแบบนี้ ครับ อืม
ส่วนพ่อของน้องชมพู่บอกว่างั้นผมก็แจกแจงเหมือนกัน
ตามนี้เลยว่าผมไปไหนบ้างในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วพ่อก็ยืนยันว่าพ่อมีพยาน
ครับนี่ค่ะคือพ่อให้ดูรถไถเลยพ่อถึงขั้นเดี๋ยวจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูเลย
ว่าพ่ออะขึ้นรถไถออกไปทำงานช่วงเวลาไหนยังไงบ้าง

แล้วก็มีคนเลี้ยงควายอยู่ด้วย ก็เมียช่างวาเขาเลี้ยงควายอยู่ทุ่งนานแหละ
คนเลี้ยงควายนี่คือยังไงครับเห็นตลอดเลยเหรอ เห็นตลอดครับ
เพราะว่าเขานั่งเลี้ยงควายตรงนั้นเขาก็มองรถผมผมก็ไม่ได้สังเกตหรอก
ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเห็นผม ผมถึงรู้ว่าเขาออกมาบอกว่า อืมครับ
ฉันเห็นเธออยู่นะว่าพ่อก็มีโทรศัพท์
ตรวจสอบได้ แล้วก็ดูได้เวลา แล้วก็ดูคลื่นโทรศัพท์ได้
ว่าอยู่ที่ไหนดูได้หมดเพราะอยากจะถามว่าลุงพลเนี่ยออกมาพูดอย่างผม
ได้หมดหรือยัง บอกได้หรือยังว่าไทม์ไลน์คุณอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
คุณบอกละเอียดหมดหรือยัง เวลาที่อาบน้ำแล้วก็เวลาที่ ขับรถไปมัน
มันไม่ได้แน่นอนอยากถามอยากถามตรงนั้นแหละเวลาช่วงนั้นคุณอยู่ไหนคุณทำอะไร

นี่นะคะคุณพ่อของน้องชมพู่ก็ตอบย้ำอีกทีหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ในรายการของเรานะคะว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
คุณพ่อไปไหนทำอะไรบ้างแล้วพ่อก็ยืนยันว่ามีพยาน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตามหาพยานที่เห็นคุณพ่อในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมพยานคนแรกป้ายูค่ะเป็นชาวบ้านกกอกนี่แหละ
ยูยืนยันว่าเห็นพ่อของน้องชมพู่กำลังขับรถไถนาของยายอุ่นอยู่นะคะ
ตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปพอดีช่วงประมาณแปดโมงกว่า
ที่แน่ก็คือหลังแปดโมงสิบนาทีเพราะตอนนั้นป้ายูยังกินข้าวอยู่ที่บ้าน
กินเสร็จก็ออกมาเลยเพื่อที่จะไปทำนาของตัวเอง
พอช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีค่ะป้าจะกลับบ้านผ่านแปลงนา

แล้วได้ตะโกนคุยกันไหม ไม่

แกคงไม่รู้แหละว่าป้าเห็นอะ

เป็นนู่นบ่ายก็จะไม่เสร็จหรอก

แล้วคนที่ถ่ายนายายคำสายสองคันก็ยังไม่เสร็จเลย
แล้วทำไมพ่อสดิ้งเสร็จเร็วจัง นี่นะคะคนแรกนะคะที่บอกว่า
เห็นพ่อของน้องชมพู่อีกคนนึงค่ะในด่อนค่ะ
นายธนกิจหลาโพมีศักดิ์เป็นลุงของแม่น้องชมพู่นะคะ
บอกว่าช่วงแปดโมงสามสิบเจ็ดนาทีเขาซื้อน้ำแข็งอยู่
แล้วก็ขับรถไถไปหยอดข้าวในนาที่บ้านกกอก
ห่างออกไปประมาณเจ็ดถึงแปดกิโลครับระหว่างทางสวนทางกับพ่อน้องชมพู่ค่ะ

ช่วงประมาณเก้าโมงยี่สิบถึงเก้าโมงครึ่ง ครับ
ที่จำได้ก็เพราะว่าตอนที่เจ้าของนาที่จ้างให้ไปหยอดข้าวโทรตามก็คือเก้าโมงสี่สิบแปด
ตอนนั้นเขาหยอดข้าวอยู่ที่นานแล้วเลยมั่นใจว่าเนี่ยเขาเจอช่วงเวลานี้จริง

ก็คือพี่รับใช่ไหมตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตรงนาแล้วที่พร้อมที่จะหยอดข้าวแล้วหยอดข้าวแล้วตอนนั้นสี่สิบแปดแล้วใกล้จะถึงสี่โมงแล้ว

ประมาณสามโมงกว่าประมาณนี้แน่นอนนะถ้ามันอย่างนั้น
ครับผมใช่ ครับผมเขาขับออกมาจากหมู่บ้าน ขับออกมาจากหมู่บ้าน
ผมก็ขับจากบ้านโคสูงไป ออกจากไปแบบว่าจะสวนทางกัน
เก้าโมงเก้าโมงเท่าไหร่ ก็ประมาณเก้าโมงยี่สิบประมาณเนี้ย
ก็ความคิดก็เหมือนหมอปลาแหละลุงพลไม่น่าหรอก
เอาผลที่ผมเรียกเอาไม่น่าไม่น่าทำนะ ผมว่าอย่างเงี้ย
ผมมั่นใจว่าผมก็ไม่น่า ส่วนอีกคนนึงค่ะนายแสงทิศ
อุทาพันธ์หรือแสงใต้ชาวบ้านขัวสูงนะคะบอกว่าแปดโมงกับเก้าโมงอะค่ะ
เขาเป็นคนขับรถนำหน้าในด่อนในระยะพ้นสายตาแต่จำไม่ได้
ว่าเห็นพ่อน้องชมพู่หรือเปล่าเพราะเขาไม่รู้จักก็เลยไม่ได้สนใจ
มารู้ข่าวทีหลังว่ามีเด็กชื่อชมพู่หายตัวไป
พ่อน้องชมพู่เนี่ยเขาขับรถรถไถสีส้มเหมือนกันเนี่ย
ขับสวนกันไหมครับ ผมชื่อบุคคลได้ผม ไม่ได้ค่อยสนใจนะครับ
แล้วตอนที่เราขับไปเราเห็นว่าที่ท้องนาน่ะฝั่งซ้ายมือเราอะ
ที่เราจะขับเข้าหมู่บ้านกกอกเนี่ยเราเห็นว่ามันมีรถไถไถนาอยู่ไหมครับ
ผมก็จื้อบ่ค่อยได้มัน บ่เห็นละมั้งครับผมกับจื้อบ่ได้ผม
บ่จักครับตัวนี้นะ แล้วพี่กับพ่อน้องชมพ่อแม่น้องชมพู่นี่เป็นอะไรกันไหมครับ
บ่ได้เป็นอย่างนะครับ รู้จักใช่ไหมครับ บ่รู้จักนะผม ส่วนคนที่บอกว่าเป็นพยานเพิ่มมาอีกคนนึงอะนะคะ
ก็คือชาวบ้านกกอกเป็นเครือญาติกับแม่ของน้องชมพู่ไปทำงานอยู่ใกล้บ้านของน้องอะนะคะ
บอกว่าช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
เห็นตอนที่พ่อของน้องชมพู่กำลังไถนาอยู่ที่นาของยายอุ่น
ประมาณเก้าโมงกว่าแล้วก็เห็นครั้งสุดท้ายตอนสิบโมง
จากนั้นก็ไม่เห็นแล้วนะคะว่าพ่อของน้องชมพู่ขับรถไถออกไปตอนไหน
ตอนนั้นเราเห็นเขาทำอะไรอยู่ครับผม ไถนา เราเห็นเขาอยู่ประมาณกี่นาทีครับพี่ ไถนา
ก็นานนะ นานก็นานอยู่นะถ้าว่าไถเป็น ประมาณสักให้ผมหน่อยครับ
เป็นนาก็สอง ประมาณสองไร่ นาสองไร่น่ะนะ อ่าครับผม
จากนั้นเราไม่เห็นเขา ก็ไม่ได้ดูก็ดูควายก็ไม่ได้ดู
แล้วจากนั้นพอเรามาดูควายแล้วก็คือเราได้หันกลับไปมองอีกไหมครับ
ก็หันไปก็เห็น เห็น ก็ไม่ได้หันไปอีก เห็น แล้วหันไปอีกไหมครับ
เห็นเห็นตอนนั้น ประมาณ ก็หันไปอีก แล้วประมาณผ่านผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหันไปอีกไหมครับ
แล้วเจอไหมครับ เจอครั้งล่าสุดกี่โมงครับ เจอ ประมาณสี่โมง
นี่ฮะติก็ถามมาละเอียดยิบเลย นะเอาไปฟังคุณตาชาญเพิ่มเติมหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับเราเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่เมื่อช่วงกลางวันเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวของเราเจอคุณตาชาญนะครับ
กับคุณยายสมควรหลาโพนะครับตาชาญบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝันถึงหลานสาวนะฮะ
ก็คือน้องชมพู่ในฝันเนี่ยตัวตาขี่รถจักรยานยนต์ของแม่น้องชมพู่
แล้วมีน้องสดิ้งพี่สาวชมพู่ซ้อนท้ายมีน้องชมพู่นั่งอยู่ข้างหน้านะฮะ
แต่พอจะขี่รถจักรยานยนต์แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยปรากฏว่ามีแต่ขอนไม้ขวางทางเต็มไปหมดเลยนะ
จะขี่ไปก็ไปไม่ได้ เลยตัดสินใจบอกสดิ้งว่าเดี๋ยวจะอุ้มน้องลงเดิน
ทันทีที่ลงไปอุ้มน้องชมพู่ก็สังเกตเห็นว่ามองหน้าน้องแล้วเห็นหน้าน้องไม่ชัดมันเบลอไปหมด
ตาชาญบอกว่าเหมือนกับว่า ภาพในทีวีที่เบลอหน้าแหล่งข่าวอะ
แบบนั้นเลยก็เลยไม่รู้ว่าหลานสาวเนี่ยมีสีหน้ายังไงแววตายังไงนะครับ
แต่ว่าหน้าน้องสดิ้งเนี่ยตาบอกว่าเห็นชัดเจน
สดิ้งเห็นชัดเจนแต่น้องชมพู่นี่ลาง
เหมือนกับที่เขาเอาอะไรออกทีวีที่ที่เขาเอาอะไรปิดปิดบังอะนะ

ทำไมถึงคิดอย่างนั้น เพราะมันมีแต่อุปสรรคมีแต่สิ่งกีดขวาง
มันเหมือนเราจะไปให้รอดมันก็ ตะขุกตะขัก ตาเลยคิดอย่างนั้น
อ่าสุดท้ายแล้วคดีนี้ยังไงก็ต้องปรากฏแล้วก็กระจ่างชัดจนได้